เวลาที่อยู่ในวงเล่าแล้วมีใครเงียบแบบเนี้ย
แสดงว่ามันรู้อะไรบางอย่าง

หนูก็แบบหนูก็จังหวะนั้นหนูโล่งใจเลยเพราะว่าไม่ใช่กู

เออแล้วเขาก็อย่างเงี้ย
แล้วระบบโรงแรมเป็นเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ
ปิดเปิดไฟพวกหนูก็พยายามทัดปิดปิดปิดไฟปิดไม่ได้

หนูก็แบบอะไรวะแบบระบบมันพังปะวะ
แล้วพี่คนนี้เขาก็เหมือนเป็นคนติดตลกเขาบอกว่า
หรืออาจจะมีผีก็ได้เฮ้ยเพื่อนเปิดไฟให้หน่อย

ก็นั่งกินข้าวนั่งกินข้าวนั่งโต๊ะละสี่คน
อยู่พี่โกะก็เหมือนเล่นอะไรตลกไม่รู้แล้วทั้งทุกคนหันไปมอง
หันไปมองดูความตลกของพี่โกะเป็นตัวศีรษะ
อยู่พี่โก้บอกว่าวันนี้

ยายนกับสถานีผีดุ
และผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มแบบนี้
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนไปพร้อมกัน

รายการดีๆอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
ที่ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนยามดึก
คุณผู้ชมมาเนี่ยโหหลายปีแล้วนะครับ
แล้วก็จะอยู่ไปอีกประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ปีเลยครับคุณผู้ชมครับ

เล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

เรื่องแก้กรรมเป็นเหตุส่วนแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น
ทุกท่านทราบกันอยู่แล้วตามหน้าปกของเราแต่ตอนนี้เราจะ
ไปพบกับตัวเป็นเป็นของเขากันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของ
เรานั่งอยู่ใน วงล้อมของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ซึ่งหลายท่านอาจจะมองไม่เห็นว่าโอ้โหเนี่ยจริงแล้วเขานั่งกันเต็มนะ
เขามารอฟังเรื่องราวจากเธอคนนี้ครับ
เป็นนักแสดงสาวสวย
และที่สำคัญคือเขามีเขามีความเชื่อมีเซนต์บางอย่าง

ยินดีต้อนรับคุณแพรวานิชพัฒน์ครับ สวัสดีครับ ผม สวัสดี ค่ะ
เป็นเกียรติมากขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก

ล้อมวงฟังเรื่องผีจากเขาคนนี้

ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเรื่องผี

มีแน่จากประสบการณ์ที่เราได้เจอมา

นอนคนเดียวไม่ได้เลยเวลาไปต่างจังหวัด

เพราะหนูก็พกพระไปแล้วหนูก็รู้สึกว่า

คือพระก็มีหน้าที่ของท่าน

ในการที่จะป้องกันเราจากความเชื่อว่า

สวดปรับภพภูมิด้วย

หมายถึงว่าไอ้ตรงที่เราไปไปพักไปนอน

เราก็จะสวดปรับพบภูมิ

เผื่อมีอะไรที่เราไม่คิดไว้ก็โสดไว้ก่อน

คือยังมั่นใจว่าพระเนี่ยสามารถกันผีได้

เคยเจอผีไปโผล่ในห้องพระป่ะ

จะเข้าได้ประมาณแบบเก้าตัวอะ เขาอาจจะแบบ อ่า โดนกันไว้ข้างนอกซะหน่อย ไม่ต้อง เจอหนักมาก กันไว้หน่อย ถ้า เกิดไม่มี
ไม่มีเลยอาจจะแบบเข้ามาร้อยก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โอเคแสดงว่าเป็นคนที่กลัวผีและเชื่อเรื่องผีร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่
ความเชื่อของเราครับหรือว่าเซนต์ของเราหรือประสบการณ์ของเราเนี่ย

เริ่มต้นเมื่อไหร่ คือโดยส่วนตัวหนูหนูจะไม่เคยเจอถ้าอยู่คนเดียว
แต่ถ้าหนูอยู่กับเพื่อนที่เขามีเซนต์ส่วนใหญ่จะเจอ
คือเป็นความโชคดีที่หนูจะไม่เจอคนเดียวเด็ดขาด
ตั้งแต่เด็กมาไม่เคยเจอคนเดียวไม่เคยเจอเอง
ใช่เคยเคยเจอเองตอนโตมาแล้วแต่ตั้งแต่ตอนเด็กคือไม่เคยเลย
ครับ แล้วเซนส์มันมาเปิดหรือว่ามาเจอนี่คือตอนที่อยู่กับเพื่อนที่มีเซนส์อย่างเงี้ยเหรอ ใช่คือเหมือน
แชร์เราเหรอ เหมือนเขามีเซนส์แล้วหนูไปด้วยหนูก็เลยแบบก็ต้องมารับรู้สิ่งพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อืม นั่นคือ
นั่นคือเรื่องที่ที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ใช่แล้วที่เราเจอแล้วที่เราเห็นแล้ว
ครั้งแรกเลยคือตอนที่ ตอนนั้นหนูหนูคัดตัวฮอร์โมนเน็กเจนเราไปพักพักด้วยกันที่หนึ่งไปพักนอนด้วยกันหกคน
ห้องเดียวกันนะคะห้องเล็กๆหกคนนอนด้วยกัน ซึ่งเรารู้ว่าชั้นเนี้ยมันมีแค่เรา
ก็นอนด้วยกันหกคนก็นอนมีคนนึงหลับไปแล้วก็เหลือพวกหนูห้าคนนอนคุยกันนอนคุยแง่แง่แง่
สักพักก็ได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องน้ำแต่มันไหลเวอร์ชันที่แบบไม่ใช่แบบติ้งติ้งแต่มันไหลแบบ ไหลแบบอาบน้ำสระผมอะค่ะ
เปิดก๊อกอาบน้ำสระผม ใช่คือมันดังมากแล้วตอนแรกพวกหนูก็เงียบกันแป๊บหนึ่งห้าคน
แล้วก็เริ่มหันมามองหน้ากันว่า คือมันมีสองทางพอเราเป็นวัยรุ่นอะ เราต้องลุกไปดู กับเราต้องสวดมนต์นอนเลย อืม
พวกหนูก็เลยเลือกที่จะสวดมนต์นอนเลย ไม่อยากไปดู
มันไหลดังมากจนแบบซึ่งมันไม่มีใครแล้วแล้วมันเป็นห้องน้ำในห้อง
แล้วพวกหนูอยู่กันครบหกคนเนี่ย ใครมันจะอาบ
ก็เลยสวดมนต์นอนแล้วก็นอนฟังอยู่อย่างนั้นแหละเหรอ?
ใช่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งยอมเอาโทรศัพท์เปิดเพลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมัน
มันจบลงเมื่อไหร่ยังไงฮะหรือว่ามันปิดไปเอง
ไม่รู้หนูหนูชิงหลับก่อนเลย หนูแบบไปแล้วนะเพื่อทุกคนกู อุ้ย
เออเออ อืม เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งร้องไห้แล้ว
คือคำว่าน้ำมันเปิดอะมันมีแบบเปิดน้ำไหลไหมเฉยกับเปิดแล้วมีคน อาบน้ำอยู่
ทำให้น้ำมันกระเด็นให้น้ำมันกระเซ็น
คือต้องบอกก่อนว่าห้องน้ำที่พวกหนูไปนอนกันอะน้ำแรงมาก อ่า
คือถึงอาบอะเสียงมันเหมือนกันคือแบบชูคือเหมือนมีคนอาบด้วย
แล้วก็บางจังหวะแบบเหมือนมีคนอาบแต่พอไม่ตั้งใจฟังมันเหมือนเปิดน้ำแรงๆเฉย
ซึ่งมันไม่ใช่มันฝักบัวมันแรงอะค่ะเป็นฝักบัวลงมาที่พื้นแล้วหนูแบบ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
ก็เลยชิงหลับไปก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้การเปิดน้ำเนี่ยมันจบลงยังไง
แต่ถูกปิดไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ใช่แต่หนูอะต้องอยู่ในห้องนั้นอีกต่อประมาณแบบเกือบวีคค่ะ
แล้วทำไงอะแก้ปัญหาไงอะ เปิดประตูอาบน้ำ ให้เพื่อนอีกคนยิน
ขออาบน้ำแป๊บนึง แล้วก็ไม่หลับตาหนูล้างหน้าหนูก็ล้างอย่างนี้
หมายถึงว่าพอเราเอาไอ้โฟมล้างหน้ามาแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
ไม่หนูหนูก็ถูอย่างนี้แล้วก็ไม่หลับตาหนูกลัวแบบ

ไม่มีเสียงน้ำไหลอีกเลยหลังจากนั้น
เหมือนกับเขามาทำให้รู้หรือเปล่าหรือถ้ามองในเรื่องของ ก๊อกน้ำรั่วแค่นั้นก็ได้
รัวขนาดมันประเด็นคือตอนเช้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วพื้นแห้งเลยไงคะตอนเช้าพื้นแห้ง
ใช่เพราะกว่าพวกหนูจะนอนมันแบบมันแบบตีตีสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะ
แล้วพอมันแห้งหนูก็เลยแบบอืมแปลกมาก อันนี้คือไม่ได้เจอคนเดียวแล้วไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตน
แต่มันคือที่เราจำความได้ว่าเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรก ที่เราเหมือนกับน่าจะเฉียดใกล้เขามากที่สุด ใช่ค่ะ
ครั้งต่อมา ครั้งต่อมาไปต่างจังหวัด ก็นอนในห้องกับเพื่อนเหมือนเดิม อืม
คือมันจริง ๆ ห้องหนึ่งมันต้องนอนแค่สองคน แต่วันนั้นพวกหนูนอนกันสี่คน ก็แบบไปปาร์ตี้กันแล้วกลับมานอน
หนูนอนข้างเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็ถัดตรงเนี้ยเป็นห้องน้ำเลยเสียงน้ำไหลอีกแล้วแบบอาบน้ำ
แล้วหนูก็เลยหันไปมองหน้าเพื่อนคนเนี้ยที่ครั้งที่แล้วก็เจอด้วยกันหนูก็ถามว่า นอนเลยเนาะเพื่อนบอกว่า อืม พวกหนูก็นอน อืม
คือมันจะเจอประมาณเนี้ยค่ะแบบอยู่ในห้องน้ำแล้วหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจอในห้องน้ำตลอดแล้วเนี่ย
ก็ห้องหนูอีกแล้วหนูก็ต้องอยู่อีกสองวันหนูยังไม่กลับหนูเพิ่งมาคืนแรกอะ
สถิติเรื่องเล่าส่วนมากครับมักจะเกิดขึ้นในห้องน้ำมันจะเกิดอะไรแปลกขึ้นในห้องน้ำ

ตู้เสื้อผ้าน่าจะเกิดไม่ได้เพราะหนูยัดเสื้อแบบใส่หมดเลยใช่มันแน่น
แหละเขาเขาไม่มีที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าไงเขาเลยต้องไปอยู่ห้องน้ำแทน
เหมือนกับมีเรื่องเล่าของครูตีที่เขาเคยมาเล่าในรายการ
เวลาเราไปนอนตามโรงแรมสมมุติว่าไปเจอเตียงคู่
แล้วเราไปนอนคนเดียวและไอ้เรานอนเตียงเนี้ยแล้วมีอีกเตียงหนึ่งที่ว่าง
ถ้าสมมุติว่าเราไปตามความเชื่อว่าเฮ้ยเตียงว่างไม่ดีเว้ยเดี๋ยวเขามานอนบนเตียง
เราก็เอาของไปวางเต็มเตียงไปหมดเลยแล้วเราก็นอนเตียงเรา
ลองคิดดูอีกมุมหนึ่งเราเอาของไปวางเตียงเขาเขาจะไปนอนที่ไหน
เขาก็จะมานอนกับเรา ซึ่งเขาอาจจะนอนเตียงนั้นอยู่แล้ว
ก็จริง แต่หนูซื้อที่นะคะ เราก็ซื้อที่หนูซื้อที่ก่อนเลย ถูกป่ะเออ มันมองได้หลายมุม
ก็เป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อในการเพื่อทำให้ตัวเองสบายใจว่าเฮ้ยเนี่ยเราซื้อที่
ญาตนอนชั่วคราวก่อนนะอย่าเพิ่งมารบกวนกัน แต่ถ้าป้องกันถ้าเป็น
หนูหนูป้องกันคือลองเคาะห้องก่อน ก่อนคีย์การ์ดเนี่ยเคาะเลยเคาะดังๆเลยเคาะ เคาะแบบ มีคน ไม่พูดหนูเคาะ เคาะแล้วเปิดแล้วพอเปิดปุ๊บปึ้งหนูจะเปิดให้สุดเปิดให้ดังที่สุดปึ้ง แล้วความรู้สึกแรกที่เข้ามาปะทะหน้าหนูอะ หนู จะแบบอะไม่มีอะไรนี่แต่ถ้าเปิดมาปึ้งแล้วหนูแบบโอ้ไม่ต้อนรับเลย อ่าโอเคอืม พูดไหม อืมอืม อืม อืมมีกลิ่นอับอับปะทะไม่เอา
มันจะเป็นความมันจะเป็นมวลความรู้สึกว่า

อ๋อหนูไม่ชอบเลขนี้ค่ะมันไม่มันไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่
พอดีหนูแบบเป็นคนเชื่อเรื่องเลข โรงแรมก็จะยอมย้าย

แต่จะพูดแบบมาแล้วนะ
คือพูดไปกับอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ข้างใน
เพื่อให้เขารู้ว่าถ้ามี
แล้วเขาจะได้รู้ว่าเรามา

มันคือการทำให้ตัวเองสบายใจ

แล้วเจอกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นอับปะทะ

เพราะห้องนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกเปิดมานาน

เพิ่งเปลี่ยนผ้าปูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้อง

หรือถ้าไปพักโรงแรมไหนแล้วเขาบอกว่าเต็ม

ใช่เขาก็จะเปิดห้องที่ปิดไว้ให้ห้องนึง
ห้องพิเศษซึ่งทุกโรงแรมส่วนมากจะมีห้องแบบเนี้ย

สำหรับเอาไว้ให้เป็นความเชื่อครับ

ก็ใช่ไงเขาอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปดื้อ

เอาดื้ออยากอยู่ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้ห้องนี้อะไรอย่างนี้
โอเคก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ง่วงแล้วเดี๋ยวหนูขับต่อเลย
แต่ความเป็นจริงบางทีมันไม่มีทางเลือกไงแพรวาถูกป่ะ
เราจะเปลี่ยนโรงแรมก็ลำบาก

หรือมันจะต้องมีงานต่อที่เราไม่สามารถที่จะเลือกไปทางอื่นได้อะไรอย่างนี้

ก็ผูกมิตร ยังไง

แล้วหนูก็ไปหนูจองไว้กับรุ่นพี่ว่า

เพราะว่าอากะว่าแบบอะหนูนอนดิ้น

หนูไปถึงเช้าหนูก็เช็คอินเขาเลยบอกว่า

ไม่เสียเลยหนูพวกหนูก็แบบเอาเอาดิประหยัด

ไม่เป็นไรอย่างน้อยแต่เราง่วงมากเราต้องนอนแหละเพราะว่า
ไฟล์ที่เราบินมาเด็กร้องทั้งไฟล์เลย

เปิดกระเป๋าเก็บของแขวนแขวนแขวนเสื้อโค้ท

ปิดเปิดไฟปิดห้องน้ำก็ต้องทัช

พวกหนูก็พยายามทัดปิดปิดปิดไฟปิดไม่ได้

พวกหนูก็เลยแบบอะไม่เป็นไร

แบบอะไรวะแบบระบบมันพังปะวะ

หรืออาจจะมีผีก็ได้เฮ้ยเพื่อนเปิดไฟให้หน่อย

หนูก็แบบหนูก็แบบมองหน้าพี่แล้วบอกว่า
เฮ้ยเมื่อกี้กูเพิ่งทักไปมันอาจจะแบบ

พี่บอกว่าไม่เป็นไรพี่ก็เข้าไปล้างหน้าแปรงฟันเดี๋ยวมา

เปิดไฟตลอดที่อยู่เจ็ดวัน

พี่บอกว่าเพื่อนปิดไฟให้หน่อยไฟปิด เดี๋ยวนั้น

เฮ้ยหรือว่าเกาหลีเขาอัปเดตแล้ว

แต่อย่าลืมว่านี่คือภาษาไทย ใช่

วิทยาศาสตร์ก่อนวิทยาศาสตร์มันก็ไม่ได้ก็ สงสัยจะมีแหละ
เพราะตอนแรกที่เปิดประตูห้องเข้ามาคือหนูรู้สึก

เราเป็นคนไทยพูดไม่พูดกันไม่รู้เรื่อง

ยังไงดีอะรู้แล้วมันมีห้องเนี้ยมีแน่

รุ่นพี่ชี้ตู้เสื้อผ้าหนูบอกว่าอ๋อ

เสื้อเราแขวนเต็มหมดแล้วค่ะขี้เกียจแบบ

แต่ว่าอย่ามาแบบอย่ามาหลอกอย่ามาอะไรอย่างนี้

แต่พวกหนูพูดภาษาไทยนะ ก็หวังว่าเขาจะเข้าใจอะไรเงี้ย

มา เขาก็ เขาก็ยังมา ไม่แต่เขา เอาแสดงว่าเขาไม่รู้เรื่องจริงโอ้โหบอก ผูกมิตร

หนูบอกว่าเออนอนก่อนเดี๋ยวค่อยตื่นออกไปข้างนอก

รุ่นพี่ก็ แล้วหนูหนูก็หันมา

สะกิดรุ่นพี่ว่าไฟติดเองแล้ว

เออสงสัยเขาอยากให้เราออกไปเที่ยวแหละมัน

งั้นเราไปอาบน้ำรีบออกไปกันเถอะ
อันนั้นแบบแมทที่หลังจากคุยกันแล้วนะ

คุยกันเป็นเพื่อนไปเลยเป็นเพื่อน อืม ไม่ไม่ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นที่แง้มไว้มันกำลังพอดีแล้ว ขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะเพื่อน กระมิดกระเมี้ยนเลย ไม่
จนวันกลับพวกหนูก็แบบ มันเอะใจแล้วแหละเพราะว่าเราอยู่กันมานานแล้วคุยกับเขาเหมือนเพื่อน
ถ้า หนูก็บอกบอกรุ่นพี่ว่า เฮ้ยก่อนเราออกไปเราต้องล่ำลาเขานะบอกให้เขายังอยู่ที่นี่
อย่าตามเรากลับไปไทย พอลากกระเป๋าออกมาก็ไปก่อนนะเพื่อน ครับ
ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าแต่คงไม่มานอนที่นี่แล้วขอให้รับแขกคนต่อไปอย่างดีเยี่ยม
พวกหนูก็ปิดประตู กลัวเขาตามกลับมากลัวไงแต่เขาเป็น คุณแสบอย่างนี้วะ
หนูถือว่าเขาเป็นผีที่ดีนะผีเกาหลีที่ดีอย่างนั้นเขาก็แบบเปิดปิดไฟช่วยเรา
อะไรเงี้ยหวังดี ไอ้เปิดปิดไฟผมยังพอเข้าใจได้แต่ไอ้เปิดหน้าต่างผมทำใจไม่ได้
เปิดหน้าต่างน่ากลัวมากหนูเกือบร้องไห้หนูแต่งหน้าอยู่หนูแบบร้องไม่ได้
เพราะว่าแต่งหน้าไปแล้ว มันไม่ใช่ลมอะลมมันไม่สามารถทำให้หน้าต่าง
ใช่แล้วมันโรงแรมเปิดได้แล้วมันหนักมากเหมือนมันไม่ได้เปิดมานานแล้วด้วยอะ โอ้โห
แบบพวกหนูก็เออก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นก็ต้องพูดกับเขาดีๆอะเขาเปิดเหมือนโมโหอะ
โรงแรมนี้ใครจองหนูจองเออจองเองมันโมเดิร์นอ่าแต่ว่าคือ
มันไม่เหมือนที่ไทยไงที่ไทยเราจะรู้แบบทรงเนี้ยมีแน่ อ่า
เกาหลีเราไม่รู้ว่ามันมี หรือไม่มีเราไม่รู้ว่า ตรงนั้นเป็นอะไรแต่ว่า ครับอืมอืม
จริงๆแล้วเปิดห้องมาแล้วหนูรู้สึกมันอับ
แต่รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเขาอาจจะแบบไม่ค่อยจะทำความสะอาด อืม
เขาให้เราเช็คอิน early check in ฟรีก็ดีแล้วเรานอนนอนเถอะ
ก็แต่ไม่รู้นะหลังจากนั้นนะเขาไปต้อนรับคนอื่นยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่หนูหลังจากนั้นหนูก็แบบมันก็ขึ้นนะเวลาจะจะจองโรงแรมมันก็ขึ้นมาว่า
คุณเคยแบบจองที่นี่หนูบอกไม่เอาแล้ว ไม่อยากเจอเพื่อน
แล้วผีเกาหลีเอาจริงก็เจอขึ้นมาจริงคุยไม่รู้เรื่องแต่เหมือนเขาคุยรู้เรื่อง
หนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพวกหนูพยายามใจดีกับเขาสุดเลยอะ
คือแบบไม่ย้ายแล้วก็พยายามจะไม่รบกวน
ถ้าเกิดบ่ายสามอยากให้ออกได้เดี๋ยวอาบน้ำออกเลย ไม่ดื้อไม่ดื้อ เออไม่ดื้อ
ขอแค่แบบเนี่ยกลับมาแล้วตอนที่อยู่ห้องอะอย่าอะไรอย่างนี้
ครับ เออนั้นสุด สุดสำหรับหนูหนูแบบ
นั้นสุดจริงสุดสุดมาก
นั่นคือประสบการณ์ของของแพรวาที่เรามาคุยเกริ่นกันก่อน

ทีนี้มาถึงอาหารจานหลักของเราในวันนี้ครับ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้กรรม
เราไปผัวพันกับเรื่องการแก้กรรมยังไงอะ
มันคือ มันเริ่มจากว่าหนูมีรุ่นพี่คนนึง

แก๊งรุ่นพี่หนูหลายคนอะมีเซนต์

แล้วมารู้วันนั้นที่หนูไปหนูไปทองหล่อไป
คือหนูกะไปแบบปาร์ตี้เต้นกับเพื่อนๆกินเหล้าอะไรเงี้ย

นั่งอยู่บนโต๊ะนั่งขัดสมาธิอยู่บนโต๊ะ
แล้วก็เอามือแบบจับตรงเข่าอย่างนี้ค่ะสองข้าง

พี่อีกคนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็นั่งเงียบแล้วก็นั่งพิง

นั่งแล้วก็เงียบกันทั้งโต๊ะซึ่งหนูแบบ
บรรยากาศแปลกมากไม่เหมือนคนมาแบบปาร์ตี้กันเลย อ่า
แล้วหนูก็ไปนั่งข้างพี่คนที่นั่งพื้นนั่งอย่างนี้

หนูก็นั่งหนูก็ว่าไงแบบเมากันไหมพี่

แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็เหมือนแบบ
เออ มีผู้หญิงคนนึงไม่หวังดีนะในชีวิต

ก็คงมีแหละแต่ไม่รู้ว่าใคร

หนูก็แบบใครอะผู้หญิงที่ไม่หวังดีแล้วก็นึกเป็นภาพมนุษย์
แล้วก็พูดเรื่องราวแบบ feel ความรู้สึกหนูเหมือนดูดวงอะ

ว่าแบบทำอย่างนี้ไม่ดีนะทำอย่างนี้ไม่ดีนะ

ใช่ร้องไห้เพราะว่าเขาก็ร้องไห้
ร้องไห้เสร็จแล้วหนูก็แบบไม่รู้ต้องทำยังไง
ก็จบปิดท้ายเขาสรุปว่าให้หนูกลับไปล้างเท้าพ่อแม่
เผื่อกรรมที่ตามมามันจะดีขึ้นมันจะเบาลง
หนูก็โอเคโอเคพอหนูหยุดร้องไห้หนูก็ไปหยิบกระเป๋าข้างบนร้านข้างบน

ไม่ต่อละมันไม่มีอารมณ์แล้วนะ ไม่มีอารมณ์แล้วมามาทองหล่อนั่งร้องไห้ค่ะ เออ มาทองหล่อ หนูแบบ นั่งร้องไห้แล้วโต๊ะเนี้ยนั่งร้องไห้นั่งร้องไห้ แล้วคนข้างนอกเขา
ไม่มองว่าอะไรอยู่เนี่ยอะไรของพวก เขาก็น่าจะมองแหละหนูว่าภาพมันประหลาดมากเพราะหนูนั่งตรงนี้พี่คนนั่งตรงนี้พี่คนนี้ร้องไห้หนูร้องไห้พี่
ที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนโต๊ะหน้าหนูแล้วพี่ตรงนี้ก็แบบนั่งกอดอกกันแบบแต่ละคนเหมือนมีเซน
ปิดกรรมแล้วก็ด่าด่าด่าอะไรอย่างเงี้ยเรื่องกรรมหนูหนูก็แบบ กลับบ้านหนูก็ล้างเท้าพ่อแม่เลยคืนนั้น อืมแล้วก็ ครับ เราเชื่อเขาแล้วไปทำ
การล้างเท้าพ่อแม่ผมว่ามันไม่มีอะไรเสียหาย ใช่ อืมอืมทำแล้วไง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม

ใช่แต่หลังจากนั้นประมาณ

หนูก็งงเหมือนกันว่าหนูไม่ดูดูไม่น่าจะเป็น

แล้วเหมือนแบบเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับหนูที่เอฟเฟคกับชีวิตหนูเลยนะ
คือมีสิทธิ์ที่จะชีวิตพังอะไรอย่างเงี้ย

จนผ่านไปหนูหายแล้วก็ได้มาคุยกับพี่เขาอีกรอบนึง

เออขอโทษหนูถามว่าขอโทษเรื่องอะไร

วันนั้นที่เราเจอกันที่ทองหล่อแล้วเขาพูดกับหนูมันเหมือนกัน

อืมเหมือนหนูรู้แล้วว่าหนูมีกรรมแต่หนูไม่แก้
ทีนี้พอเรารู้ว่าเรามีกรรมแล้วเราไม่แก้เรื่องร้าย
มันก็เลยจะดึงดูดเข้าหาเราผ่านเจ้ากรรมนายเวร

ถ้าเราไม่รู้เราก็อาจจะแบบรู้สึกว่าชีวิตนี้ซวยจัง
ชีวิตนี้ซวยจังซวยจังเรื่องนี้ซวยจังเรื่องนี้ซวยจัง

เขาก็เหมือนพร้อมที่จะแบบใส่เต็มกับเราแล้ว
เพราะเรารับรู้แล้วว่ามีเขา

เขาก็เลยจะแบบเอากลยุทธ์ไม้เด็ดทุกอย่างมาใส่กับเรา
เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราถูกเปิดกรรม

แต่หลังจากนั้นผมได้ข่าวว่ามีมีอีก

หนูก็เลยงงว่าอ้าวแล้วหนูต้องทำยังไง

แล้วหนูอะตัวหนูอะที่ไม่รู้อะไรเลยอะ

พี่เขาก็เลยบอกว่าเออเขาก็เลยส่งเบอร์

แต่หนูตอนนี้หมอดูคนนั้นเป็นแบบ
เป็นที่ปรึกษาทางแบบเทวสัมพันธ์ของหนู
คือจะฝ่ายเทวสัมพันธ์ของหนูจะมีแบบที่ปรึกษาหลายคน

คนนี้เป็นหนึ่งในนั้นคนที่หนูได้คุยคนแรก
หนูก็พยายามโทรหาเขาเพราะว่าถ้าเกิดเราจะแก้กรรมอะ

ถ้ามีคนบุคคลที่สามมายุ่งหมายความว่าคนนี้
จะต้องรับรู้กรรมหนูด้วยแล้วเขาอาจจะโดนด้วย
เขาก็เลยทำได้แค่ให้เบอร์หนูแล้วให้หนูโทรเอง

พี่เขาแคปให้ดูว่าเขาเพิ่งโทรเองเบอร์นี้เลย ครับ

ขับรถอยู่แบบใต้ทางด่วนอาจจะไม่มีสัญญาณ

หนูเริ่มโมโหแล้วเพราะหนูเป็นคนแบบรู้สึกว่า

แล้วก็เป็นตู้ดแล้วตัดไปเลย อืม

ถ้าอันนี้คือการที่แบบเจ้ากรรมนายเวรอะมาขัดอะ หนูทำอะไรได้หนูทำอะไรได้บ้างหนูถามว่าหนูทำอะไรได้บ้างหนูเริ่มโมโหเจ้ากรรมนายเวรแล้วตอนนี้ เขาบอกว่าเออใจ

หนูเลยแบบโมโหมาก

แล้วก็กลายเป็นว่าอะรวมสาย

ที่โทรไม่ติดเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวร

ผู้หญิงที่ไม่หวังดีค่ะเป็นเจ้ากรรมนายเวร

ไม่ให้เราไปหาทางแก้เรื่องนี้ได้

เราจะถูกแก้กรรมของตัวเราเอง
โดยการที่ไปขัดขวางการ

ใช่ค่ะซึ่งก็โทรติด

มีเขาหนึ่งคนที่ไม่หวังดีกับเราแหละ

คุณผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นเจ้ากรรมในเวรที่มา

คือในภพชาติอดีตชาติของ

หนูก็งงว่าเอ้าแล้วเรื่องชาติ

มันจะแบบเอาชาตินี้เราเกิดมาเราไม่รู้อะไรเลย

ถ้าเกิดชีวิตมันจะดีขึ้นทำดู

วิธีแก้คือสวดมนต์ห้าบท

สำหรับหนูคือยากมากเพราะหนูไม่สวดมนต์

ปฏิบัติธรรมหนูยังไม่สวดเลยอะ นโมตสะยังยาก
หนูรู้สึกว่าน่าจะไม่ช่วยอะ อ่าไม่ช่วยไม่ช่วย ใช่แต่
คือเป็นห้าบทที่เป็นบทใหญ่แบบธรรมจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธรรมจักรคือหนึ่งในนั้นนะ แล้วธรรมจักรเก้ารอบค่ะ แล้วอีกสี่บทที่ใหญ่เหมือนกัน โอ้โห ครับ
เก้ารอบห้าทั้งหมดห้าบท เก้าวันติดกัน แล้วทำไงอะ
หนูก็ทำ ทำไหมเพราะว่าหนึ่งคือการแก้กรรมในที่เนี้ย
มันไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์อะไรนี่เขาไม่ได้ให้เราไปเฮ้ย
จะต้องซื้ออันนี้นะจะต้องไปทำนู่นนี่นั่นนะเราทำด้วยตัวเองได้ที่บ้าน
ก็ถือว่าโอเคแต่เสียเวลาหน่อย เสียเวลาใช่แต่หนูรู้สึกว่ามันคือการ
หนูยอมทำเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดชาตินั้นหนูไปทำคือ
พี่หมอดูเขาอธิบายแหละว่าทำไมเขาถึงแค้นเรา อธิบายว่าเราไปทำตัวยังไง
หนูฟังแล้วหนูร้องไห้อะหนูรู้สึกว่าอุ๊ยชาตินั้นหนูเลว
เลวมากหนูเป็นผู้หญิงที่แย่มากหนูไปทำอย่างนี้ได้ยังไง
หนูเป็นคนเลวมากเลยเนาะจนหนูแบบรู้สึกว่าเออหนูอยากทำ
หนูทำให้ ครับ หนูจะตั้งใจทำและพอหนูทำ
แต่ว่าก็จะมีแบบ อะเขาชอบเทรนสีแดงนะ ครับ
เราต้องจุดเทียนสีแดงระหว่างสวดหนูก็แบบหูแล้วแบบ
ห้าบทบทอย่างยาวอะแล้วบทละเก้ารอบอะ
หนูต้องใช้เทียนสูงแค่ไหนอะแรกแรกหนูก็ใช้เทียนแบบ
หนาสูงสูงหน่อยอ่าสรุปโอ้มันเหลือเยอะเหมือนกันนะ
หนูก็เลยเริ่มลดไซส์เทียนมาเรื่อยๆแบบลดแต่ละวันอะไรเงี้ยแบบเออเออเราเริ่ม
แต่วันหลังหนูรู้เลยว่าหนูเริ่มคุ้นชินบทสวด
ก็จะสวดแบบเหมือนเริ่มแรปได้แล้วก็จะเร็วขึ้น
แต่ก็กินระยะเวลาประมาณแบบสามชั่วโมงอะ ต่อครั้ง ใช่ต่อการทำหนึ่งวันหนึ่ง
วันต้องมีเวลาสามชั่วโมงเพื่อในการสวดแก้สวดมนต์แก้กรรม
สวดเสร็จหนูต้องนั่งสมาธิ แล้วก็กรวดน้ำทุกครั้ง อืม อืม
แต่ก่อนที่หนูจะเริ่มทำอะหนูต้องไป วัดเทวราชกุญชรก่อน ครับ เหมือนไป
เหมือนไปบอกแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นซึ่งหนูไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องไปวัดนั้น
แต่หมอดูเป็นคนบอกให้หนูไปแล้วก็จุดทูปบอกว่าเราจะเนี่ย

ขอให้เขารับรู้ขอให้แบบพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นพยาน
พระพุทธเจ้าเป็นพยานอย่างเงี้ยและช่วยส่งต่อบุญนี้ด้วย
แต่วันนั้นที่หนูไปวัดเทวราชกุญชรค่ะ หนูก็ชวนรุ่นพี่ไป หนูชวนรุ่นพี่ไป
แล้วรุ่นพี่ก็ชวนเพื่อนไปที่เพื่อนเพื่อนที่เห็นผี ครับ
ชวนไปอีกคนนึงมาชวนชวนไปหนูแต่หนูไม่บอกใครนะว่าหนูไปทำอะไร
มีแค่รุ่นพี่คนนี้ที่เป็นคนให้เบอร์รู้ว่าหนูจะไปเปิดแก้กรรม
แล้วพี่คนอีกคนที่เห็นผีที่ไปด้วยอะ เขาอยู่ๆเขาก็มองหน้าหนูแล้วเขาก็กระโดดไปเกาะแฟนเขา
เขาเห็นผู้หญิงใส่สบายเดินตามหนูทั้งวัด
ใช่ ผู้หญิงใส่สบายเขาบอกวันนั้นเหรอหรือว่าเรามารู้ทีหลัง

ซึ่งหนูรู้สึกว่าพอหนูมารู้หนูแบบดีแล้วแสดงว่าเขารับรู้ว่าเราจะทำให้เขาแล้ว อืม

ใช่แต่ในในเก้าวันเนี่ยที่ทำตอนที่นั่งสมาธิอะเขาจะฉายภาพให้หนูเห็น
เจ้ากรรมคนนี้เจ้ากรรมผู้หญิงเขาฉายภาพให้หนูเห็น
เขาจะเริ่มฉายประมาณวันที่สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยค่ะ

คือเป็นภาพแบบเหมือนหนูนั่งอยู่แต่ว่าภาพที่หนูเห็นคือเหมือน

แล้วหนูจับหัวเขาอะแล้วหนูก็ลากหน้าเขาไปกับพื้นซีเมนต์อะค่ะ

เหมือนในละครเลย หนูแบบเหมือนในละครมากๆหนูแบบ เออเออเออ
ละครปะเนี่ยแต่แบบเป็นมือหนูรู้เลยว่า
คนที่จับหัวเขาอยู่คือหนูแล้วเนี่ยคือเขาแล้วหนูลากหน้า

ไม่ได้คิดไปเองคือหนูอะวันแรกที่หนูเห็นอะ

ว่าหนูเห็นภาพนี้มันคืออะไรหนูแบบหนูจิตจิตปรุงแต่งใช่ไหม
หมอดูบอกว่าอันนี้คือภาพที่เขาเห็น
ตอนที่เปิดแก้กรรมหนูวันที่หนูโทรไป

เป็น อันนี้คือหมายความว่าหนูสื่อกับเขาได้เหรอ
บอกว่าใช่ที่เขามาให้เห็นเขาอาจจะอยากให้รู้ว่า

นั่นคือประมาณวันที่สามที่เขาให้เห็น

มันต้องอีกหลายวันเห็นอย่างนั้นทุกวันทุกวันทุกวันป่ะ
ที่หนูจำแม่นคือมีแค่สองวันที่หนูเห็น
ที่หนูจำชัดนะแต่วันอื่นหนูจะจำจำไม่ค่อยได้

อีกวันหนึ่งที่หนูจำชัดคือประมาณวันที่ห้า
หนูเห็นว่าหนูไปฉีกสบายเขา

แล้วหลังจากวันนั้นอะวันต่อเช้าวันต่อมาหนูเลยแบบ

รู้แค่ว่าต้องเอาไปให้เขาแต่ไม่รู้จะเอาไปให้ที่ไหน เออ
พอจนครบเก้าวันหนูก็โทรไปหาหมอดูว่า

ก็เลยพี่เขาให้ไปที่พระแม่ธรณีค่ะ

ซึ่งมันแปลกมากเพราะตอนตอนเริ่มหนูไปที่วัดเทวราชกุญชร

หนูคิดว่าคงไปฝากไว้กับพระแม่ธรณี อืม

ดีขึ้นค่ะเพราะว่าเหมือนเขาเป็น
ขัดเรื่องงานเรื่องชีวิตทั้งหมดค่ะ

คือก่อนหน้านั้นเราจะติดขัด
ใช่เหมือนจะทำอะไรก็จะติดขัดไปหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนแบบมีอะไรเล็กน้อยที่เหมือนแบบจะได้แล้ว

อันนี้เขาไม่ได้ หวังร้ายกับเรานะคะ

เขาเป็นคู่แท้ของหนู
เราแบบเรารักกันแต่ว่าเขาดันตายก่อน

เหมือนตอนที่เขาเสียเหมือนจิตเขาแบบนึกถึงหนู ก็เลยติดมาจนถึงชาตินี้ เขาว่าคอยปกป้องเราแต่ว่าเขาจะขัดในด้านความรัก ครับ อืม อ๋อคือเวลาเราไปจะไปคบกับใครอะ ปุ๊บ มีอันเป็นไปเลย เลิกกัน อ่า พอเรา มีแฟนเออเขาก็ จะขัดความรัก ใช่แต่ ใช่ อันนี้คือตามที่แบบพี่หมอดูบอกอะไรเงี้ย หนูก็ฟังแล้วหนูก็แบบอืม แล้วหนูว่าสงสารเขามาก หนูสงสารเพราะหนูหนูรู้สึกว่าการที่เขาต้องอยู่มาหลายแบบอืม
ถ้าเขาอยู่ในอดีตชาติแล้วเขาจิตเขามาถึงจุดปัจจุบันอะไม่รู้ว่ากี่ชาติแล้วที่เขารอหนูมาเกิด ครับ
หนูก็เลยอะอันนี้ก็ตั้งใจทำให้เขาตอนแรกหนูรู้สึกว่าอันนี้ง่าย
เพราะว่าเขามาด้วยความหวังดีเขาพร้อมรับแน่นอน แต่กลายเป็นว่ายาก อืม
เพราะว่าของคุณผู้ชายเนี่ยต้องสวดทั้งหมด เก้าบท อ่า เก้าบทจากห้าบท
เป็นเก้าบท ใช่ กี่วัน เก้าวัน วันละเก้ารอบ บทละเก้ารอบ
มีธรรมจักรในนั้นด้วย มีธรรมจักรแต่ว่าบทมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตาม อ่า
คืออย่างของคุณผู้หญิงจะมีแบบมีธรรมจักรแน่แล้วก็มีแบบอีกสี่บทเป็นบทอะไรไม่รู้จำไม่ได้
แต่อย่างนี้ก็คือมีธรรมจักรมีเมตตากรณียประสูตรมี ปริศอะไรสักอย่างมีเยอะอะค่ะ
เก้าบทอะหนูแบบเยอะมากเยอะแบบเยอะสุดสุดอืม
อันนี้สวดประมาณหกชั่วโมง ต่อวันที่เราต้องทำตรงเนี้ยหกชั่วโมง
สละเวลาในการนอนในการพักผ่อนเลยนะหกชั่วโมง แต่ว่าแรกแรกหกชั่วโมง
หลังๆก็จะเหลือ สี่ชั่วโมงสามชั่วโมงแต่อันเนี้ยยากตรงที่ว่า
ภาพที่หนูเห็นคืออันเนี้ยหนูเห็นภาพก่อนเลย คือตอนแรกอะพี่หมอดูกับ พี่คนที่เป็นคนให้เบอร์หมอดูฟังอยู่

ถามใครหนูว่ารู้จักดอกไม้สีแดงอะไรบ้างคำตอบแรกที่คนตอบหนูมาคือกุหลาบหนูบอกไม่ใช่กุหลาบถ้ากุหลาบหนูต้องรู้แต่อันนี้มัน คือดอกอะไรไม่รู้เว้ยแบบหนูก็ไป search ดอกไม้โบราณอะไรเงี้ย หรือว่าดอกไม้สีแดงจนไปเจอหนูก็สไลด์สไลด์ใน Google เลยว่าดอกไม้สีแดงสไลด์มีดอกไม้สีแดงมีอะไรบ้างจนไปเจออันนึงที่มันสะดุดตาเหมือนแบบมันoutstanding อืมอืม ครับ

คือเหมือนมีชายหญิงคู่นึงรักกันแล้วเหมือนแบบผู้ชายบินกลับไปที่ประเทศเขา
แล้วผู้หญิงก็เฝ้ารอจะกลับมาสุดท้ายผู้ชายไม่กลับมา
ผู้หญิงก็เลยเหมือนแบบไป ไปแบบฆ่าตัวตายตรงชายแดน
แล้วก็ กลายเป็นดอกดาราขึ้นมาเพื่อรอคอยผู้ชายคนนี้
อะไรประมาณนี้เป็นแบบดอกไม้ที่เกี่ยวกับความรัก
หลังจากที่แก้กรรมเก้าวันเก้าจบเก้าบทเป็นไงบ้าง?
ก็ดีขึ้น ดีไม่รู้ตอบไม่ได้ไม่ขนาดนั้น ดีขึ้นไหม
แต่ รู้สึกว่า แต่มันก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นป่ะ
สบายใจเพราะหนูรู้สึกว่าเขาอยู่กับเรามานานเขามีสิทธิ์ที่จะต้องไปเกิด
แต่ของคุณผู้ชายหนูไม่ได้ไปพอจบครบเก้าวันหนูไม่ได้ไปที่ หนูไม่ได้ไปที่ พระแม่ธรณีนะคะ
แต่ของผู้ชายเร่งมากหนูจำได้ว่าเร่งมากเพราะหนูมันลั่นว่า
หนูจะทำให้เขาก่อนนวราตรี แล้ววันสุดท้ายที่หนูทำอะคือวันนวราตรี ครับ
แต่หนูหนูก็คือแบบไหว้นวราตรีเสร็จหนูสวดให้เขาหนูหนูสวดเสร็จตีสี่อะ
แต่หนูรู้สึกว่าหนูให้สัจจะไว้แล้วว่าหนูจะทำให้จบภายในวันนี้

แล้วมีความรู้สึกว่าหลังจากที่ทำเสร็จเขาไปไหม ไม่ได้สัมผัสไม่รู้สึกหมอดูไม่ทักอีกแล้ว
หนูไม่รู้สึกทั้งคู่เลยแต่ว่าหนูเช็คกับหมอดูเอา
ของคุณผู้ชายหนูไปฝากดวงจิตที่ มูลนิธิเทียนฟ้าค่ะกับเจ้าแม่กวนอิม
แต่หนูอธิษฐานนะ หนูก็ฝากฝากเจ้าแม่กวนอิมว่าฝากดวงจิตของคุณผู้ชายคนนี้ขึ้นไปข้างบนสวรรค์ด้วย
เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยแล้วหนูก็อธิษฐานว่าถ้าถ้าท่านไม่อยากไปเกิด
หนูเรียกเขาว่าถ้าท่านไม่อยากไปเกิด ท่านก็บำเพ็ญอยู่บนนั้นจนให้บุญแบบบุญมันสะสมบุญบารมีเยอะ
แล้วถ้าวันหนึ่งสมมุติหนูท้องหรือหนูมีลูกแล้วถ้าท่านยังไม่เกิดขอให้ท่านมาเกิดเป็นลูกหนู
หนูก็อธิษฐานไว้แล้วก็เช็คกับหมอดูว่าเขาไปกันแล้วหมดไปหมดแล้วใช่ไหม
คุณผู้ชายไปแน่เพราะเขามีกรรมเดียวคือกรรมที่อยู่กับหนู
แต่ของผู้หญิงเหมือนเขามีกรรมหลายวาระหนูเป็นหนึ่งในวาระของเขา
ซึ่งเขายังไม่ไปเกิดเขาหมดวาระกับหนูแต่เขาอาจจะมีวาระกับแบบ
ชาวบ้านสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรอย่างนี้อีก
ตั้งแต่คุยกับแพรวามานะคือสิ่งที่แพรวาเล่ามา
มันขัดแย้งกับบุคลิกของแพรวา คนรุ่นใหม่
เป็นคนแบบห้าวเอาจริงเป็นคนแบบเปรี้ยวซ่าเลย
แต่กลายเป็นว่าแพรวาสายสายมูลึกเลยป่ะลึกต้องลึกแหละ
ถ้าขนาดนี้ต้องลึกอะลึกเพราะว่าเท่าที่ฟังดูคือ
ในเรื่องของการแก้กรรมเชื่อในเรื่องของหมอดู
ในเรื่องของคนที่จะมาเป็นเทวาสัมพันธ์ของเรา

คือเราไม่สามารถคุยกับเทวะได้โดยตรง
แต่ให้เขาเหล่านี้คอยสื่อสารให้เราคอยบอกทางให้เรา
ว่าเราจะไปในทิศทางไหนแล้วมันก็ก็ดีสำหรับตัวเรา
ดีคือถ้าสำหรับหนูอะคือการแก้กรรมอะหนูว่าสุดท้ายคนที่ได้คือตัวหนูนะ
จากคนที่ไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิหนูแบบหูสวดธรรมจักรได้อะ
หลังๆพอมีใครถามว่าสวดมนต์สวดบทอะไรถึงบอกธรรมจักร
ทุกคนบอกว่าบ้าเหรอหนูบอกว่าลองทำดูมันดีมันฝึกสมาธิ
เพราะว่าผมผมชอบวิธีการก่อนวิธีการการแก้กรรมคือผมมาฟังเรื่องมาเยอะ
แล้วผมเชื่อลึกว่ากรรมคนเราเวลาเราไปทำชั่วมามันแก้กันไม่ได้
กรรมดีส่วนกรรมดีกรรมชั่วส่วนกรรมชั่วแต่วิธีการอย่างเงี้ย
ถ้าเรามองว่ามันคือการฝึกสมาธิถูกต้องดี
แต่หนูเคยถามหมอดูนะคะเพราะหนูก็แบบถามรุ่นพี่คนอื่นว่าแบบหรือเพื่อน
ถามว่า เนี่ยเดี๋ยวหนูต้องแก้กรรมเนี่ย เคยแก้กรรมกันปะ
เขาบอกว่าเคยเนี่ยจ่าย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแก้กรรมได้เลยหนูแบบหนูถามว่ากี่ครั้งเขาบอกครั้งเดียวหนูแบบอ้าวแล้วเจ้ากรรมก็ไปเลยเหรอเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แพ็กเกจคือทำทำทำเร็วกับเขามาตลอด ถูกไหมถูกมาก
ว่าแบบทำไมหนูถึงต้องสวดมนต์หนูทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
เขาบอกว่าการสวดมนต์ที่เขาให้หนูสวดมนต์
เพราะว่าแล้วบทที่เลือกมาคือบทที่คัดมา

อืมเพราะทุกครั้งที่หนูสวดหนูก็จะแบบ เชื่อว่าเขานั่งฟังอยู่
หนูหนูเรียกเลยเรากำลังจะสวดมนต์ให้เธอนะเธอมานั่งฟังข้างเรานะ
อืมเพราะห้องพระหนูหนูมีพรมสองอันกลมกลมหนูนั่งอันหนึ่งหนูจะแบบ
เนี่ยเธอมานั่งอย่างนั้นได้เลยนุ่มสบายแน่นอนเราเลือกมาแล้ว ครับ
แล้วก็บทก็สวดไปซึ่งเขาก็รับรู้เรารู้สึกได้ว่าเขารับรู้
คุณผู้หญิงอะหนูไม่แน่ใจแต่ว่าของผู้ชายค่ะ หนูรู้สึกว่าเขามานั่งสวดด้วย
เพราะเขาก็ฉายภาพให้หนูเห็นเหมือนของผู้หญิงเหมือนกัน
ตอนหนูนั่งสมาธิแต่อันนี้ยากมากของคุณผู้ชายเขาฉายภาพ ตอนที่เรารักกันนะคะ
มันเลยแบบมันเป็นการทำที่ยากมาก เพราะพอเป็นความรักมันแบบ อืม
มันเหมือนเขาฉายภาพให้เราเห็นเพราะเขาไม่อยากให้เราทำเนี่ยเพราะเขารู้ว่าเขาจะต้องไป
เขาไม่อยากไป เขาไม่อยากไปแบบด้วยแบบจิตดีอย่างเงี้ยแต่แบบ
ยากมากนั่งสมาธิแล้วก็ร้องไห้พี่นั่งสมาธิแล้วน้ำตาก็ไหลออกมาเรื่อยๆหนูแบบ
เหมือนคนไบโพล่าเราร้องไห้อยู่ๆแบบอยู่ๆก็ยิ้มอย่างเงี้ยคือมันเป็น
ภาพที่มันอบอุ่นมันเป็นภาพที่เหมือนแบบเราแบบไปเที่ยวกันหนูนั่งแบบ
หนูนั่งอยู่หน้าเขาคือเขาอย่างงี้ใช่ไหมหนูนั่งอยู่ตรงนี้อืม
เขาพาเราไปเที่ยวรอบเมืองไปทำบุญกับเราอืมมันเลยเป็นภาพที่แบบ
สำหรับหนูคือเศร้ามาก แต่มันต้องทำ อืมแต่มันก็ต้องทำ
เพราะหนูรู้สึกว่าหนูก็รู้สึกว่าเขาจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้
เขาต้องเขาต้องเขาต้องไปเพราะแบบเนี้ยมันก็แบบ
มันก็มันก็ติดกับตัวเขาอะไม่อยากให้เขามาทรมานแบบนี้
ให้เขาขึ้นไปข้างบนแล้วแบบบำเพ็ญเลยหรือจะไปเป็นเทพก็ได้
เดี๋ยวหนูแบบจะขอให้มาช่วยเอง อืมในเวลาหนูเดือดร้อนเดี๋ยวหนูให้มาช่วย
ใช่เพราะ หลังหนูก็มีขอให้เขามาช่วย เรียกมาช่วย
นี่คือความเชื่อของเขาคนรุ่นใหม่คือดูทรงเขาเป็นคนแบบ
ห้าวเปรี้ยวซ่าซึ่งมองผิวเผินเขาเป็นคนที่ไม่เอาอะไรเรื่องพวกนี้แน่
แต่ไม่ใช่ฮะลึกก็คือเป็นคนเชื่อเลยทีเนี้ยพอเราไปผัวพันเรื่องของการแก้กรรม
ค่ะเราถูกคนอื่นแก้กรรมมาจนอินอืมแล้วทีนี้อยากจะยังไง
อยากจะแก้กรรมให้คนอื่น จริงจริงเราไม่ได้อยากจะแก้หรอกคือเราแบบอยากเห็นอะ
จริงเราอยากเห็นกรรมตัวเองอยากแบบเห็นแบบเออถ้าเราสื่อได้
ถ้าเขาสื่อได้เราอยากสื่อได้เพราะเรารู้สึกว่าตอนที่เรานั่งสมาธิเราก็รู้สึกว่าเราสื่อได้นะ อืม
เราก็เลยเหมือนบอกบอกพี่หมอดูว่าเราแบบเราอยากเห็นอ่า
เราอยากรู้สึก เราอยากเซนส์แบบนี้ไปถึงเลเวลนั้นให้ได้เขา บอกว่าครับอืม
จริงแล้วพอหนูนั่งสมาธิทำอะไรขนาดเนี้ยเซนส์หนูมันเปิดแล้ว
ใช่เปิดตั้งแต่เราเห็นภาพฉายมาเป็น โปรเจคเตอร์แล้วเออ เออ มันเปิด แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรก็แค่แบบ
ก็เนี่ยก็นั่งสมาธิสวดมนต์ไปเรื่อยเดี๋ยวแบบถ้าวันหนึ่งที่แบบเทวดาที่ดูแลเทพที่ดูแลเขาเห็นว่าเราสมควรอะ
เดี๋ยวเขาก็จะเดี๋ยวเขาจะมาเองโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไร อืม ครับ
หลังจากนั้นคือเราก็ลองทำดูแล้วปรากฏว่ากรรมที่เราอยากเห็นของเรา
ไม่มีเลย เราเห็นของคนอื่นล้วน ไม่เห็นของเรา
แต่ไปเห็นของคนอื่นหมดเลยเหรอ ใช่คือกลายเป็นว่าตอนแรกที่เราอยากเห็นอะ
คือเราแบบเราเกรงใจพี่ๆทุกคนที่เราเหมือนเราเป็นคนที่แบบ เฮ้ยเรารู้กรรมแล้วแต่เราแบบมีอะไรนิดหน่อย
ก็จะโทรปรึกษาเขาเรารู้สึกเกรงใจเขาไงเพราะบางทีเขาแบบอันนี้ไม่เป็นไรปรึกษา
ไม่เป็นไรเราให้คำปรึกษาได้ หนูก็เกรงใจหนูก็เลยแบบเราอยากช่วยตัวเองให้ได้ อืม
ครับ สรุป พอมีได้สิ่งนี้มาเราแบบได้เซนส์มาเราแบบเอ้าไม่ได้ช่วยตัวเองเลย
ลำบากกว่าเดิมเราไปช่วย ไปไหนหมดไปไหนหมดไอ้สิ่งที่ฉันอยากเห็นไปไหนหมด
ต้องไปช่วยแบบกลายเป็นว่าเห็นของคนอื่น อืม แล้วเห็นของคนอื่นคือเห็นยังไงไปทำอะไร
คืออย่างหนูจะรู้สึกว่าแบบ ถ้าแบบมีคนมาเล่าให้ฟังว่าเออช่วงนี้แบบเหมือนทำอะไรก็ติดขัด
หนูก็ถามเขาว่าเคยแก้กรรมป่ะ เคยแก้กรรมป่ะพอเขาบอกไม่เคยหนูก็เออลองโทรไปเบอร์นี้ดูนะ
หนูก็ส่งต่อ แล้วพอพอไปเสร็จหนูก็จะโทรเช็คว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้าง เออ
แล้วพอเขาเล่าให้ฟังเหมือนแบบหนูก็ลืมไงว่าถ้าหนูไปถามเช็คเช็คเช็คเช็คเรื่อย
เหมือนหนูก็ไปรับรู้กรรมเขาหมายความว่าเจ้ากรรมนายเวรก็รู้ว่า

หนูรู้เออหนูก็ค่อยอัปเดตว่าเป็นยังไงบ้างแล้วหมอดูให้ทำอะไรเหรอ

ใช่เราเป็นห่วงเขาไงเพราะเขาแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เราอย่างเงี้ย
เราก็ทำอย่างนี้ แล้วจนมีวันหนึ่งที่หนูไปทำงานกับพี่คนนี้แหละ
แล้วมันก็เหมือนหนูก็อัปเดตปกติว่าเฮ้ยสวดมนต์หรือยัง
พี่บอกว่าสวดแล้วสวดแล้ว แล้วมันมีเสียงข้างหูหนูอะ
พูดว่าไม่ได้ แล้วหนูก็หันเงี้ย
เพราะหนูนั่งเก้าอี้เดี่ยวแล้วไม่มีใครข้างแล้วมันเป็นโต๊ะกินข้าวที่แบบเว้นเว้นเว้น ครับ
แล้วหนูก็เลยมองหน้าเขาแล้วหนูก็ถามว่า
โอเคสวดจริงเหรอเขาบอกว่าสวดจริง
ก็ยังมีเสียงพูดอยู่ว่าไม่ได้ ไม่ได้คือไม่ได้รับ
ประมาณนั้นเออหนูไม่รู้ว่าหนู ไม่รู้ว่าไม่ได้คือไม่ได้อะไร
แต่หนูอะก็ตีความอย่างนั้นเหมือนกันพี่แจ๊คว่าไม่ได้รับ

พี่บอกว่าอ้าวจริงเหรอนี่บอกว่าเธอตั้งใจสวดหรือเปล่า
ทำด้วยใจจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าฉันตั้งใจจริงๆนะ
ก็ยังไม่ได้อยู่หนูก็แบบหนูก็แบบท่าไม่ดีแล้วหนูก็เลย
เลิกพูดเรื่องนี้หนูก็เลิกพูดไปเลยเพราะหนูได้ยินเสียงเนี่ยสามรอบหนูรู้สึกว่าแบบ
หนูไม่ควรจะได้รับรู้อะไรที่ต่ำกว่าสารพระภูมิความจริงแล้วเพราะว่า ใช่อืม
พี่หมอดูบอกแล้วว่าหนูอะหนูหนูเซนส์เปิดนะแต่หนูจะเซ็นได้แค่
สารพระภูมิแล้วก็สูงขึ้นไปไม่มีทางต่ำกว่า
คืออันนี้หมายความว่าถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นอะ ต่ำกว่าศาลพระภูมิ
หนูต้องไปรับรู้แต่การที่หนูรับรู้แบบเนี้ย
หนูก็ว่าอะแปลกไม่เป็นไรเขาอาจจะมาสื่อสารผ่านเรา
พอเห็นว่าเราเซนต์โอเคหนูก็โทรไปหารุ่นพี่ อีกคนนึง
เป็นคนที่ให้เบอร์หมอบอกว่า เออหนูก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่า
เนี่ยหนูไปรับรู้กรรมเขามาอย่างนี้แล้วพอหนูไปเช็คอย่างนี้
มีเสียงพูดอย่างนี้อย่างนี้พี่ก็บอกว่าชิบหาย
เหมือนไปรับรู้กรรมเขาเขาบอกว่าหลังจากเนี้ย
ไม่ต้องไปยุ่งแล้วหนูก็โอเคไม่ยุ่งแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่ยุ่ง อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับจนหนูบินไปเที่ยวภูเก็ต
กับรุ่นพี่ มีรุ่นพี่ที่เป็นมีเซนส์
สองคนนั่งอยู่ฝั่งนี้ตอนกลางคืนที่พวกหนูนั่งกินเหล้ากันมี
สองคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีหนูแล้วก็มีพี่คนหนึ่งอยู่ตรงนี้
ที่มีเซนส์เหมือนกัน คือนั่งกันอยู่สี่คนเนี่ยมีเซนส์ทุกคน
สองคนนี้จะคุยกับเทพ คนนี้จะคุยกับต่ำกว่าศาลพระภูมิ
สัมภเวษีผี ใช่อ่าแล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนเห็น
ชอบเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าแบบเดี๋ยวตรงนี้จะมีคนกระโดดนะ
จะมีคนเสียนะแล้วผ่านมาอีกวีคหนึ่งมีคนเสียตรงนั้น
พี่คนนี้จะเป็นจะเป็นเซนส์แบบนี้ว่านั่งกันนั่งนั่งกิน
นั่งกินไม่มีอะไรก็นั่งเฮฮาอยู่พี่คนนี้เงียบ
ซึ่งการเงียบเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเมา
เพราะหนูดูแล้วว่าสเกลแอลกอฮอลตรงเนี้ยมันน้อยมาก
หนูก็แบบเวลาที่อยู่ในวงเล่าแล้วมีใครเงียบแบบเนี้ย
แล้วถ้าเป็นวงที่มันมีเซนส์กันอย่างนี้แสดงว่า
มันรู้อะไรบางอย่างแล้วหนูก็พอหนูรู้แล้วว่าเขาเงียบแล้วเขาเป็นแบบ

ขยับไปหาพี่ฝั่งนี้ที่เป็นเทพแล้วหนูก็แบบ ไปหาเทพก่
ไปหาเทพก่อน อ่า แล้วหนูก็แบบ ยังไงอะยังไงยังไงอะ หนูก็กลัวไง ว่ายังไงอะ เออ เออ
พี่เขาบอกว่าสองนี้ก็ฮะเขาหยิบแก้วแล้วกินมัน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนูก็โอเคทำให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หนูก็กิน คนนี้เขาก็นั่งแล้วเขาก็โยกอย่างงี้นั่งนั่งขัดสมาธิแล้วเขาก็โยกอย่างงี้แล้วคนนี้นั่ง
หนูก็แบบจากนิ่งตอนนี้เริ่มโยกแล้วหนูก็เฮ้ยหนูก็แบบ
อยากไปนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแบบหนูกลัวไง
แล้วอยู่เขาก็หยุดหยุดโยกแล้วเขาก็บอกว่า พูดว่า
มีคนตามมา หนูหนูก็แบบ หนูก็หันมองหน้ากัน
ใครตามใครตามอะไรแล้วเขาก็เงยหน้า ยืนยันอีกทีว่า
เลเวลแอลกอฮอล์ตอนนั้นไม่เมาแน่ อืม ไม่เมาเลยค่ะ เป็นแบบ
น้อยมากน้อยสุดๆพวกหนูถ้าพวกหนูกินกันสเกลเนี้ย อืม
ไม่เป็นไรปกติ ปกติมันต้องแบบเยอะกว่านี้ประมาณสิบเท่า อ่า
อันนี้คือแบบอันนี้คือกินกันแบบเน้นกินขนมอะ
เน้นเสพบรรยากาศเพราะตอนนั้นภูเก็ตอากาศดี แต่เขาเป็นอย่างนี้นะหนูแบบ ครับครับ
หนูหันไปแบบหู หนูหันไปมีคนตามมาหนูก็แบบอะไรอะ
ใครตามหนูก็นั่งนิ่งๆเพราะพี่เขานั่งตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้เป็นพี่คนที่ ไม่เอาดีกว่าหนูเป็นพี่คนนั้นดีกว่า
พี่คนที่ต่ำกว่าสารพระภูมิ พี่เป็นพี่คนที่มีเซนเทพ

เขาก็หยุดโยกเขาก็มีคนตามมาอืม
เงยหน้ามองพี่คนนี้หนูก็แบบหนูก็จังหวะนั้นหนูโล่งใจเลยเพราะว่า
ไม่ใช่กู เออ อ่าเขาไม่ได้พูดกับเรา
แล้วเขาก็อย่างเงี้ย หันมามองหน้าหนู แล้วจังหวะนั้นคือหนูแบบ เออ
หนูไม่ได้กลัวนะหนูโกรธ หนูแบบ อุ้ยมันจะมาตามอะไรกันเยอะแยะวะ
เพิ่งแก้กรรมเสร็จ มีคนตามมาแต่ไม่ได้พูดกับเราหรอกแต่ มึงอะ
เออ มีคนตามมาแล้ว หันมามองนะหนู คือแบบมันแบบ เออ เวรกรรม
เหมือนบอกคนนี้ว่ามีคนตามมาแต่ว่าคนคนที่โดนตามคือหนู
เพราะหนูเห็นหนูแบบหนูถามว่าใครหนูถามว่าผีภูเก็ตเหรอหนูก็ถามพี่เขาเลยว่าผีภูเก็ตเหรอ
แต่เพิ่งบินมาวันนี้เลยนะ เขาบอกว่าไม่ใช่ หนูก็แบบเขาจะมาตามอะไร
ตอนแรกหนูนึกว่าผีภูเก็ต เพราะว่าหนูไม่ได้เอาแบบคือหนูจะมีของแบบอะมีเอาอะไรป้องกันตัว
แต่หนูไม่ได้เอามาเพราะหนูรู้สึกว่ามันเอาขึ้นเครื่องไม่ได้ถ้าโหลดก็คือ
คนบนเครื่องก็จะเหมือนจะเหยียบกระเป๋าเราไปเรื่อยเสื่อม
ก็เลยไม่เอามาหนูก็เลยคิดว่าอุ้ยโดนผีภูเก็ตปะเนี่ย ผีท้องถิ่นที่อยู่ตรงนั้น
หนูแบบจังหวะนั้นหนูแบบโกรธมากหนูแบบคือยังไง
มึงขึ้นเครื่องตามกูมาเหรอแล้วมึงก็มาถึงภูเก็ตกับกูเลย
หนูก็บอกถามว่าใครโมโหมาก
สรุปเจ้ากรรมนายเวรของคนที่หนูไปถามมาแหละ
คนนั้นที่เราไปขัดขวางกรรมเขา
ที่หนูไปถามว่าสวดมนต์ยัง สวดมนต์ยังเออที่เขาบอกไม่ได้อะ
ตามมากับหนู หนูโมหนูยิ่งโมโหเข้าไปหนูแบบโห
ครูไม่ได้นั่งสวดมนต์แบบห้าบทเก้าบทเก้าวันเก้ารอบ
เพื่อให้มึงมาติดกูนะเว้ย คือมึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขามึงอย่ามาอยู่กู
คือโมโหแบบโมโหสุดๆไม่รู้จะทำยังไงคือแบบ
โมโหมากหนูถามว่าเขามาทำไมหนูถามว่าเขามาทำไม
บอกให้เขากลับไป ส่งคืนหนูไม่รับเพราะไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรหนู
พี่คนนี้เขาก็บอกว่าเขาบอกว่าเขากลับไม่ได้หนูถามว่าเอ้า
มาเองทำไมกลับไม่ได้เขาบอกว่าเขากลับไม่เป็น
จังหวะนั้นหนูแบบ เฮ้ยเหมือนเหมือนแบบเราขับรถไปไหนแล้ว
มีอะไรขึ้นมาบนรถอะ แล้วเขาลงไม่ ได้อะ เออ เออแล้วกลับไม่ได้ อะ
แล้วหนูแบบ แล้วจะสาระแนตามมาถึงภูเก็ตทำไม
จังหวะนั้นหนูโมโหมากหนูบอกหนู แบบ เออช็อตหนูถามว่า ช็อต feel อะ
มึงกลับเองไม่เป็นเหรอไฟล์ต่อไปเนี่ย

ไม่ได้เหรอคือหนู โมโหคือหนูแบบไม่อยากเอาอะไรมาติดแล้วอะ อ่า

สรุปก็คือกลับไม่ได้กลับไม่เป็นไม่ไปแล้วก็จะไม่ไปด้วย

หนูก็โมโหโมโหต้องทำไงปุ๊บอะฝ่ายเทพ
ฝั่งคุยกับเทพต้องช่วยแล้ว เพราะว่า อ่า
นี่ไม่ไหวแล้วโมโหจะแบบจะด่าผีแต่ไม่รู้ว่าผีอยู่ไหน

พี่คนนี้มันก็สื่อแทนผีนะว่าเขาบอกเขาไม่ไป

แล้วไม่บอกด้วยว่าอยู่ไหนนะไม่บอกด้วย
จังหวะนั้นหนูรู้สึกว่าแม่งอยู่หลังกูแน่ๆ
อยู่ข้างหลังแน่ๆคือแบบ ความรู้สึกมันบอกเลยว่า เออ
ข้างหลังแม่งเย็นมากตอนนั้นอะพอรู้แล้วมันเย็นเลยค่ะ
พี่เขาก็ช่วยว่าแบบอะจะเอายังไง
เพราะว่าหนูยืนยันว่าหนูไม่ทำบุญให้
เพราะว่าเรื่องอะไรหนูจะมาทำให้ไม่ใช่เจ้ากรรมหนูไม่ใช่กรรมหนู
หนูไม่ยุ่งแต่ที่มาถามคือเป็นห่วง
เขาก็เลยบอกว่าที่เขามาเพราะเห็นว่าหวังดีก็นึกว่าหนูทำให้
หนูแบบเรื่องอะไรไม่ทำไม่ใช่กรรมฉัน
เขาก็เลยเคลียร์เคลียร์ไงเคลียร์ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
สุดท้ายพี่คนที่เป็นเทพโมโห
คุยไม่รู้ โมโหโมโหโมโหผีคุยไม่รู้เรื่องแช่งแม่งเลย แช่งเลย โมโหแทนแล้ว
ถ้าไม่กราบก็คือ กูจะไม่ทำบุญอะไรให้ วุ่นวายมาก แช่งเลยแช่งว่าแบบ วุ่นวายว่ะเออ เออ
งั้นแบบจะส่งเทพไปเลยนะส่งเทพไปยืนด่าหน้าบ้าน อ่า
จะแบบไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดแล้วก็ไม่ทำบุญให้แล้วแบบก็คือแช่งวิธีแช่ง

แต่สรุปก็คือบทสรุปจบพอหนูเย็นลงทุกคนบอกว่าโอเคบทสรุปมันเป็นอย่างนี้นะ อ่า
เขาจะกลับไปหาเจ้ากรรมตัวจริงเขา ครับ
แต่ if clause คือ ขอกลับไปที่กรุงเทพก่อน
ขออยู่ก่อน ขอขอติดก่อนตอนเนี้ยแล้วเดี๋ยวกลับไปกรุงเทพเดี๋ยวแยก ขอติดก่อน
หนูแบบมึงก็ยังจะแบบ ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวไหนในภูเก็ต
ขอไปด้วย ใช่ เขาก็จะไปด้วย เขาจะอยู่ติดกับเราไป
จนกว่าเราจะขึ้นไฟล์ทกลับกรุงเทพ ใช่
แล้วเขาไปเอง อืม แล้วหนูอยู่กรุงเทพอีกสองวัน
อยู่ภูเก็ตอีกสองวัน เออ เอ้ยอยู่อยู่ภูเก็ตสองวันหนูแบบ
หนูแบบโหตื่นเช้ามาแบบหนูตื่นเช้ามาหนูแบบ
เฮ้ย ได้วันนี้วันที่สองแล้วพรุ่งนี้บินกลับแล้ว
หนูก็จะบอกเลยว่าอาบน้ำนะรอหน้าห้องน้ำรอ

พูดเหมือนคนบ้าเลยนะเอาจริงต้องพูดคนเดียวอะ
พูดกับอะไรก็ไม่รู้อะ ใช่หรือแบบเข้าห้องนอนอย่างเงี้ย

ถ้าเรามานอนกันสองคนบนเตียงแล้วมันมานอนด้วยทำไง
ห้องนอนเพราะว่า เออแล้วหนูต้องทำยังไงเหรอบอกว่าก็เดินไปหน้าห้องแล้วบอกว่ารอตรงนี้แล้ว
ไปทำให้คนนอกเห็นอะ บ้า บ้าเออ คนบ้า คนบ้าหนูก็
โอเคพอกลับไปถึงกรุงเทพ ลงเครื่องแลนด์ปุ๊บหนูรับกระเป๋าหนูว่า แยกกันตรงนี้นะ ครับ
ที่สายพานเลยเหรอทิ้งเขาตรงนั้นเลยตรงสายพานรับกระเป๋า
ไม่หนูทิ้งตรงทางออก พาออกไปก่อน
เดี๋ยวแม่งหลงในสนามบินเนี่ยความผิดกูก็ต้องหาไฟซื้อมาพาออกไปหนูแบบ
ทางออกเลยหนูแบบตามมาหนูก็แบบถึงหน้า
ถึงหน้าเลยตรงตรงออกแท็กซี่หนูบอกว่าแยกกันตรงนี้นะ

แล้วหนูก็โทรไปเช็ครุ่นพี่ที่เป็นเทวสัมพันธ์ทั้งหลาย
พี่คือก่อนหน้านี้มีผีตามหนูอะออกไปยัง

เขาบอกว่าเออตอนนี้ไปแล้วพี่เช็คแล้วเขาไปเช็คเช็คให้
ก็แบบ หลังจากวันนั้นแหละ
หนูก็เลยปฏิญาณว่า หนูจะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นอีก
ถึงหนูเห็นอะไรหนูจะไม่พูดแล้ว

ใช่หนูจะพูดเลยว่ากรรมใครกรรมมันค่ะ
ไม่หารไม่ยุ่งไม่ใช่เรื่องของเรา

เฮ้ยมีกรรมเคยแก้กรรมยัง

ใช่เราไปเร่งด้วย
หนูก็เรียนหนูเป็นเรื่องที่ทำให้หนูได้เรียนรู้ไง

หมายความว่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องคนอื่น

ใช่เป็นเรื่องที่หนูเจอแล้วหนูแบบโอ้พีคกับชีวิตมาก

ไม่เคยโดนตามก็มาโดนตาม

หลังจากนี้ใช้ชีวิตแบบกำใครกำมัน

ให้คนที่เขาเก่งกว่าที่เป็นหมอดูช่วยเถอะ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เสนอตัวไปหาเขา
ใช่ ถ้าเขามาขอคำปรึกษาเราก็แค่โยนไปหาคนอื่น

ใช่ก็จะดูเลยว่าโอ้มีเรื่องอะไรเหรอ
ถ้าเรื่องกรรมคุยกับพี่คนนี้นะ

อุ้ยเรื่องผีตามติดเหรอผีสัมภเวสีหรือเปล่าลมเพลลมพัดเหรอโอ้ย
คนนี้นะพี่คนนี้เขาเก่งด้านนี้ อ๋อดูดวงธรรมดาเชิญพี่คนนี้

มูถึงขั้นไหน ตัวเรา
คือมูทุกอย่างที่มูได้บน

มองตาแล้วแบบอู้เหมือนเราต้องรู้จักกันเนาะท่าน

อืมก็คือเทพสายไม่ว่าจะเป็นฮินดูสายความเชื่อ

ไทย พรามจีน คริสต์
อันนี้ก็ครบทั้งปัตตะพีแล้วนะเอาจริง

ค่ะเพราะหนูเชื่อว่าเขาดวงจิตเดียวกัน

เนี่ยก็เป็นคำถามที่ผมถามแล้วว่าคือทั้งปัตตภีนี่คือครบแล้ว

เราก็มูมูไม่ได้ทำให้ไม่ได้ทำให้เสียหาย

เรามีความสบายใจในการที่ที่จะมูก็มู อืม
คือหนูไหว้ไหว้ด้วยความแบบจิตศรัทธาว่าแบบใช่

แต่บางแต่หนูมีข้อหนึ่งที่หนูแบบชอบทำคือหนูชอบคุยกับเทพแล้วก็พระในห้องพระหนู
คือหมายถึงว่าคุยออกเสียง
ใช่เหมือนหนูเหมือนหนูนั่งคุยกับพี่แจ๊คแต่แค่ไม่มีคนตอบหนู

เหมือนเล่าเรื่องให้เขาฟังสมมติวันนี้หนูเจอแบบหนูทำงานมาเหนื่อยมาก
เจอแบบคนที่ทำงานกับหนูไม่ดีสุดสุดอย่างเงี้แบบจิตเขาไม่ดีมากมากจิตเขาแบบ
ว่าเขาจิตไม่ค่อยดีเลยหนูว่าเขาไม่ค่อยไหว้พระหนูว่าเขา

เหมือนพูดพูดกับเขาเหมือนพ่อแม่ค่ะ ใช่

เหล่าบรรดาเทพเทวารูปปั้น

หนูว่าเยอะสำหรับห้องหนูแล้วว่าห้องพระหนูเล็ก

เทพพรามเทพจีนเทพไทยหรือว่าถ้าเรามีพญานาคมีครุฑเราต้องแยกแยกแยกหมด
อันนี้คือท่านอยู่กันสเปะสปะมากหนูบอกท่านว่า

ถ้าหนูได้พรีเซนเตอร์สักสิบห้าตัวหนูจะซื้อบ้านใหม่หนูสัญญาหนูทำห้องพักให้ใหญ่ๆ
คือตอนนี้มันมันมีเท่านี้อยู่กันเท่านี้ก่อนหนูขอโทษ
หมายถึงว่าว่างตรงไหนก็ได้ท่านมาก็วาง
คือจริงๆ คือจริงๆอะพระพุทธพระพุทธเจ้าต้องสูงสุดใช่ไหมคะ ว่างอะไรก็วาง พระพุทธรูปใช่
ของหนูอยู่สูงไม่ได้ เพราะว่า หนัก ถ้าท่านอยู่ข้างบนคือหักลงมา พังพังทุก อืม แน่น นะ
ก็เลยต้องเอาเทพจีนต้องอยู่ข้างบนเพราะว่าเบา
องค์ปั้นเบา เขาบอกว่า ขออยู่กัน อย่างนี้ก่อนลอง แบ่งอาณาเขตกันดูหนูก็ จะรู้สึกว่า เขาอยู่ได้ตอนนี้ อ่าอ่าอ่าอ่าอ่า อ่า อืมอืม
ไม่ใช่เรื่องผิดครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลของเรา
แต่ รู้ว่าผิดแต่ก็ คือฝ่ายเทวสัมพันธ์หมอดูทุกคนอะ เราทำแล้วเราสบายใจ
เวลามาแล้วเห็นหิ้งหนูก็บอกว่าโอ้ยเรียงผิดหนูบอกว่ารู้แล้วแต่มันทำได้แค่นี้

มันไม่ใช่เรื่องผิดสำหรับความเชื่อเราไงแต่เราทำแล้วสบายใจก็เหมือนอยู่กับกับญาติผู้ใหญ่อะ
ใช่ แต่หนูบอกเขาทุกวันนะว่าโอ๊ยถ้ามีพรีเซนเตอร์สักสิบห้าตัวเนี่ยจะเปลี่ยนห้องพระเลย จะเปลี่ยนห้องพระเลย ใช่ป่ะ อ่า

ท่านอาจจะโอเคตอนนี้อยู่เขายังอยู่กันแบบ family big family

เห็นบอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่ไปคาบเกี่ยวกับครั้งที่แล้วแขกรับเชิญของเรา

มาเล่าเรื่องตอนที่ไป ถ้ำนาคาอะพูดเลย ถ้ำ

ถ้ำนาคี นะครับแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นคือคุณผู้จัดการไปไหนล่ะ คุณผู้จัดการ ใช่

ที่เขามีอาการแปลกไปอันนั้นคือในมุมของแอรินกับตัวเขา

ตรงทางเดินไปขึ้นเรือนะคะมันจะมีกล้วยอยู่เขาเรียกว่าหวีหนึ่งหวีหนึ่ง
กล้วยน้ำวาน่ากินมากระหว่างที่คณะทัวร์เราเนี่ยเดินหน้าไปแล้วนะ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
หนาวมากหนาวแบบหนาวเข้ากระดูกเลยแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มแย่ลง
หมายความว่าแล้วก็เราก็เริ่มผอืดผอมแล้ว

ทุกคนก็นั่งกินกันทีนี้เรากินไม่ลง
เราก็เลยบอกเอองั้นเราขอไปพักที่รถตู้ละกัน
แล้วก็นั่งนั่งไปอย่างนี้นั่งมองเพดานเพราะว่าเราเราก้มไม่ไหว
จังหวะนั้นเพิ่งมารู้ว่าเหมือนทุกคนเป็นห่วง
แล้วเหมือนใครส่งตัวแทนไปเหมือนไปดู ไปดูที่รถ ตู้ตอนนางอยู่ ไปดู ครับ ที่โกนั่งอยู่ ภาพเหมือนภาพที่ทุกคนเห็นนะเห็นแล้วนั่งอยู่อย่างนี้ หน้าเราแบบนั่งตาเหลือก ตาเหลือกอยู่ เฮ้ย
นั่งรถกลับไป โรงแรมเราก็เข้าไปอาบน้ำปกติ กลับไปโรงแรม
ระหว่างที่เรากำลังเช็ดตัวเช็ดหน้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็
มองตัวเองในกระจก มองมองอยู่สักพักนึง

คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดหลังจากหนูแก้กรรมแล้ว
เพราะว่าเรามาไหว้พญานาคเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกไม่น่ามีอะไรเสียหาย

แต่ก่อนกลับอะเขาพูดว่า พี่หมอดูคนนี้พูดว่า

ถ้ามีเกิดนะต้องเกิดคนนั้นแน่เลยที่กูไปเสือกรรมเขา

เขายังไม่แก้แล้วเขาไปด้วยหนูแบบเกิดแน่ดวงตกสุด
เพราะว่ารู้กรรมตัวเองแล้วไม่ยอมแก้มันแบบโดนแน่
คือหนูหมายหัวเลยว่าคนนี้เกิดแน่

จับตาดูอะคือแบบคอยระวังแล้วก็ไม่อยู่ใกล้เพราะหนูรู้สึกว่า

หนูจะไม่ยุ่งเรื่องของใครแล้วแต่หนูก็จับตาดูว่าเขาทำอะไรบ้าง เออเออเออเออ

ตัวนั้นที่เราทิ้งเขาไว้ที่สนามบินกลับไปหาเขาแน่

ว่าเขามีสิทธิ์แบบต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลย
เพราะว่ามาไหว้พ่อปู่พญานาคอะ
คนที่โดนก็คือพี่โกะ

ใช่เขาได้เล่านะว่าตอนเช้า
วันที่เขาโดนอะตอนเช้าเราไปที่บึงกาฬ
ความจริงแล้วสิ่งที่เขาพูดเขาพูดตอนกินข้าวเช้า
พวกหนูนั่งรถตู้ไปกินหนูอะกับพี่ไอรินอะ อืม

คือเรามีหลายคันอืมวันที่เรานั่งไปกินข้าวเช้า
คือทริปนี้ก่อนไปอะ คือพี่โกเขาจะมีความสามารถพิเศษในการปากแจ๋วกับเทพ
ใช่ใช่คือหมายว่าเขาแซวได้หมด
แซวบ่อยมากหนูเคยพาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่ขอนแก่น
หนูบอกว่าองค์นี้สวยมากสวยที่สุดตั้งแต่หนูเคยไหว้มาหนูชอบมาก
นี่ก็บอกว่าว้าว กรมชลประทานโทรมาแล้วปิดไฟหน้า Fortuner หน่อย
อะไรเงี้ยบอกว่าแบบหน้า shimmer มากอะไรเงี้ยหนูก็แบบ
หนูก็มองหน้าท่านหลังจากที่หนูสื่อได้แล้วหนูก็มองหน้าท่านว่าท่านไม่โกรธนะ

ทุกคนทั้งทริปยี่สิบกว่าคน

ทริปนี้อย่าพูดอะไรนะ พ่อปู่พญานาคเขายังมีความ รู้สึก

อย่าพูดอะไรอย่าแซวอย่าแซว ห้ามแซว เข้าหู
เพราะเขาไม่เหมือนเทพองค์อื่นที่แบบแซวแล้วเขาก็เออเออปล่อยไอ้มนุษย์
นั่นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดกันแล้ว เช้าวันนั้นนั่งรถไปกินข้าว ก็นั่งกินข้าวนั่งกินข้าวนั่งโต๊ะละสี่คน
อยู่พี่โกะก็เหมือนเล่นอะไรตลกไม่รู้แล้วทั้งทุกคนหันไปมอง
หันไปมองดูความตลกของพี่โกะเป็นตัวสีสัน

แล้วพวกหนูก็แบบพอพวกหนูเห็นอย่างนั้นอะ

ไม่หารไม่หารไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเราเพราะว่า

เขาบอกอย่าอย่า
ไอรีนนั่งโต๊ะนั้นหนูไม่รู้ว่าพูดไหมเพราะหนูไม่ได้นั่งโต๊ะนั้นหนูแบบแต่หนูรู้ว่า

ใช่ที่ตลกคือกินข้าวเสร็จปุ๊บ

อยู่ข้างหลังร้านอาหารที่เล่นปู่อือ

อยู่นั่นที่มีพ่อจ้ำชุดขาวคอยผูกโอ้โห ใช่
หนูขนลุกเลยอะพูดแล้วขนลุกแต่หนูไม่ได้ลบหลู่นะคะพ่อปู่หนูเล่าให้ฟัง

เออจังหวะนั้นคือทุกคนแบบพอขับมาเห็นหนูแบบโอ๊ยศาลอยู่หลังแล้วนะ
หนูแบบหนูหันมามองแล้วเออเขาก็ยังปกติดีอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรอะ
ก็นั่งเรือข้ามไปเกาะ เกาะดอนโพ ดอนโพ
หนูอะยืนสวดข้างโกะตอนทำพิธียืนสวดกันสวดสวด

คือพอเหมือนหนูเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเซนต์นะคะเวลาบวงสวงแล้วแบบมีพลังงานดีๆเยอะๆ
หนูก็นั่งหนูก็ยืนแบบโอ้ยจะเป็นลมพลังงานมันดีจนแบบจะเป็นลมยืนไม่ค่อยไหว
แต่หนูหันไปข้างปุ๊บตัวข้าง โอ้
โกะเป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เลยแล้วหนูแบบเฮ้ยเป็นอะไรอะ
แล้วหนูก็เลยแบบไม่ได้แล้วหนูยืนข้างเขาไม่ได้เพราะถ้าหนูเป็นลมอะ
เขาน่าจะรับหนูไม่ทันหนูก็เลยถอยถอยถอยถอยตัวไปเบียงข้างพี่

เขาเหมือนคนสมาธิสั้นค่ะ แต่หนูว่าเขาไม่ได้สมาธิสั้น อ่า

ไม่รู้ตัวเอง อ๋อ มันอยู่เฉยไม่ได้

ปกติเวลาเราไหว้ทำพิธีอะจะไม่มีใครเล่นโทรศัพท์
เออ เพราะทุกคนจะแบบเฮ้ยต้องเอาโทรศัพท์ไปวางเอาโทรศัพท์ไปวาง
นี่คือไม่โทรศัพท์ไปวางเล่นเล่นโทรศัพท์แล้วก็อะสวด
เล่นโทรศัพท์แล้วก็ ยุกยิกอะไรไม่รู้จนหนูแบบ โอ๊ยหนูมายืนข้างกันหนูถอยไปนะยืนข้างหลัง พอสวดเสร็จปุ๊บอะตอนจะไหว้หนูก็ ครับ
เหยียบขยับขึ้นมาไว้ข้างหน้าไว้ทุบหันไปปุ๊บโกอยู่ข้างๆไม่เล่นโทรศัพท์แล้วรอบนี้อยู่ๆก็ถือช้อนส้อมขึ้นมา ช้อนส้อมของแบบเหมือน อ่า

หนูก็บอกว่ากินไม่ได้ก็พ่อพามที่ทำพิธีให้เขาบอกตั้งแต่ก่อนทำแล้วว่า

เพราะเราให้เขาทั้งหมดอืม

มันประหลาดมากเลยไม่รู้หิวมาจากอะไรเมื่อเช้าเหมือนไม่ได้กินข้าวเช้าหรอกินมาตั้งสองจาน
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนนั่งเรือกลับมาที่ฝั่ง

เขาเดินข้างหน้าหนูหนูหนูก็เดินข้างหลังหนูเดินหลังโก

กับพี่ผู้ชายอีกสองคนที่เป็นแบบเป็นเก้งเก้งเพื่อนเก้ง

แล้วหนูก็เห็นโกะเดินฉีกไป มันจะเป็นโต๊ะที่มีผ้าพลาสติกปูค่ะลายลายการ์ตูน
แล้วก็มีถาดสีทองวางอยู่หนึ่งอันแล้วมีกล้วย

แล้วไม่ตรงนั้นอะไม่มีแม้กระทั่งทูบไม่มีอะไรคือ เป็นโต๊ะโล่งๆแล้วก็มีพาน
แล้วกล้วยวางอยู่บนพานกล้วยน้ำว้าหนูก็งงว่า โก้เดินไปไหนนึกว่าจะเดินแบบชม
ทุกคนเห็นภาพนี้ภาพเดียวกันหมดแอรินก็เห็นภาพนี้

หนูกับพี่อีกสองคนเห็นเพราะพวกหนูเดินตามข้างหลัง
แต่ไอลินมารู้อีกทีว่าคือหยิบแล้ว

ทุกคนมารู้เพราะว่าเขาถือกล้วยไปตรงรถตู้
คือเขาเดินไปพี่โก้เดินไปเสร็จปุ๊บเขาก็หยิบ

แล้วหนูก็ตกใจเพราะมันคือพานอะไรไม่รู้

แล้วกล้วยใครไม่รู้แล้วไหว้ใครตรงเนี้ย

หนูหันไปหาพี่สองคนที่เห็นพร้อมกันพี่ที่เป็นตุ๊ดถามว่า

หนูว่าไม่น่าได้นะบอกว่าของใครอะ

จนเนี่ยค่ะทุกคนมาเห็นจังหวะที่โกะกินกล้วยอยู่หน้ารถตู้

บอกว่าก็วางอยู่ตรงพานตรงนั้นไง
แล้วกินเสร็จแล้วบอกว่าน่าจะหยิบมาอีกลูกนึงไม่อิ่มเลย

คนก็โอเคไม่เป็นไรเขาอาจจะไม่ได้เป็นอะไร

ก็อะไม่เป็นไรก็ปุ๊บขึ้นรถตู้เสร็จปุ๊บ
ก็ตอนบ่ายเป็นช่วงจังหวะขึ้นถ้ำ

เซเว่นซื้อขนมเพราะทุกคนรู้ว่าหุยลงมาจากถ้ำเราต้องเหนื่อย

เราเดินแบบฝืนร่างกายขนาดนั้นลงมาหิวแน่นอน
คนก็ซื้อเสบียงเสบียงเสบียงเสบียงไว้บนรถตู้แล้วก็อ่าเดินขึ้นถ้ำกัน

แต่วันนั้นอะคือ ผิดปกติแล้ว กินแบบ

หันมาบอกว่าหันมาด่าว่าแบบกินให้มันดีๆหน่อยดิกินมุมมามากเลยสกปรกมาก

อยู่หันมาด่าทุกคนก็แบบเออเริ่มแปลกละ
พอกินของตัวเองหมดปุ๊บถามคนนู้นคนนี้บนรถตู้ว่า

แล้วพวกหนูก็แบบหิวมาจากไหนวะทุกคนก็เออเอาไปกินเลยแบบไม่มีใครกินแล้วอะ
ทุกคนเอาขนมให้พี่โกะพี่โกะกินคนเดียวหมด

ครับ แล้วก็เอาพวกทิชชู่มายัดยัดข้างๆเบาะอะไรไม่รู้สกปรกมาก
ทุกคนก็งงว่าเป็นอะไรแต่จังหวะนั้นทุกคนเหนื่อยเกินที่จะแบบ
สนใจแล้วทุกคนก็นอนบนรถตู้ไป
จนไปถึงนครพนมร้านหมูกระทะ พวกหนูก็นั่งกินข้าวกัน
หนูก็โดนลากมานั่งฝั่งโต๊ะหมูเพราะหนูไม่ทานเนื้อ
ฝั่งนั้นก็เป็นโต๊ะเนื้อพี่โกะนั่งอยู่โต๊ะเนื้อ
อยู่ก็ภาพที่หนูเห็นคือพี่โกะเดินออกมานั่งโต๊ะคนเดียว
ที่พวกหนูนั่งโต๊ะยาวเขาแบบนั่งคนเดียวแล้วเขาก็นั่งอย่างนี้

แล้วก็เห็นพี่อีกคนนึงถอดเสื้อกันลมมาให้โกะหนูก็เกิดอะไรขึ้น
อากาศดีนะตอนนี้แบบไม่ร้อนแล้วมีลมเบาซึ่งไม่ได้หนาวเลยค่ะ
หนูก็เดินไปถามว่าเธอเอาหมูไหม
เขามองว่าไม่ แล้วเงยหน้าขึ้นมาไม่

หนูรู้สึกว่าโอ้หนูเลยแบบหนูไม่ชอบคนเหวี่ยงใส่หนูก็
พอเขาเขาเหวี่ยงใส่หนูอย่างเงี้ยหนูมีสิทธิ์เหวี่ยงกลับ

หนูก็เออไม่ยุ่งแล้วหนูก็หันหนูก็กลับไปนั่ง อืม
แล้วก็พี่ข้างที่นั่งข้างหนูคนนี้คือคนที่เห็นตอนโกะหยิบกล้วย

หมูหมูถามว่ากรรมอะไรอะ

หรือว่ามันจะโดนของหรือว่า

หนูไม่มี เราไม่มีเบี้ยแก้ เราไม่มีเราไม่มีไม่พก

นั่งพูดอย่างเงี้ยสองคนคือเป็นคนกลัวโดนด้วยอะ

สักพักหนึ่งหนูก็ หันไปเห็นโกะ

หนาวสั่นแบบสั่นเลยอะ
นี่ไม่ใช่ไข้หวัดไม่ต้องไปโรงพยาบาล
หมอหาอะไรไม่เจอ อันนี้คือน่าจะโดนอะไรสักอย่างแล้วแหละ อ่า
ทำไงดีแต่ถ้าเราจะไปปลูกพ่อพร่ำ

แล้วก็เกรงใจเพราะพ่อพามนอนแล้ว

แล้วก็มีแก๊งแก๊งเทพที่มีเซนต์ทางเทพ
อยู่เขาก็ลุกออกไปข้างนอกไปคุยกันสามคน

แล้วพี่อีกคนที่มีเซนต์ด้านแบบทาเวทก็ตามออกไปด้วย

เขาหากันว่าทำไมถึงโดน

เขาบอกว่าหรือว่าจะเป็นตอนที่พวกเราขึ้นไปถ้ำนาคีกัน

ไปนอนที่ไหนไปทำอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าทั้งแก๊งเขาขอคำมากันหมด

ก็ขอคำมาว่าหนูทำพวกหนูทำอะไรผิดไป

เพราะว่ามันใช้เวลาหลายชั่วโมงที่เขาจะทำอะไรก็ไม่รู้

ไม่มีใครรู้ว่าโกะทำอะไรแบบเลยไม่มีใคร รู้เลย เออ เออ
แล้วหนูก็เลยเหมือนแบบหนูเป็นคนที่รู้ว่ามันไปกินกล้วย
หนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกาะแล้วก็ที่กินกล้วยให้ฟัง
ทุกคนก็บอกว่านี่ไง นี่ไงน่าจะเป็นสิ่งนี้แหละ
เพราะว่ากินเข้าไป แล้วไหว้อะไรก็ไม่รู้
พานนั้นน่ะทุกคนเลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็รวมๆกันหลายอย่าง ครับ
ก็เลยต้องหาทางออก ทุกคนก็ตัดสินใจว่าโอเคเอางี้
กลับเข้าไปเช็คบินหมูกระทะก่อนแล้วเรากลับไปโรงแรม
เราไป brainstorm กันที่โรงแรมดีกว่า
เพราะตอนเนี้ยมันมันเริ่มแบบเรื่องใหญ่เกินกว่าที่เราจะ handle แล้วและ go
เริ่มไม่ไหวแล้วเพราะโกะไปนอนรอบนรถตู้แล้ว
สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นคือหนูย้ายรถตู้ก่อนเลย
เราไม่นั่งคันเดียวเขาแล้ว ไม่นั่งข้างหน้าแล้ว
กลัวโดนไม่ไม่ ไม่นั่งแล้วเดี๋ยว ย้ายรถตู้ก่อนเลย อ่า อ่า
เพราะว่าโดนง่ายแบบขนาดเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นตามติด
ขอย้ายรถตู้ก่อนหนูย้ายย้ายรถตู้

พี่ผู้ชายคนนั้นก็ไปนั่งไปนั่งข้างหลังพี่โกะแทน
แล้วพี่ผู้ชายคนนั้นตอนที่นั่งรถตู้จากหมูกระทะไปโรงแรม
ที่ผู้ชายคนนั้นเราทำบุญมาสองวัน
พี่ผู้ชายคนนั้นเขาเหมือนอยู่ข้างหลังพี่โกะ
แล้วเขาเหมือนบอกเขาอธิษฐานในจิตว่า
เขาขอมอบบุญทั้งหมดที่เขาทำมา ในทริปนี้
ที่ไหว้ทั้งหมดให้โกะ
ไม่อยากให้โกะเป็นอะไรมอบให้ทั้งหมดเลย

หนูคิดว่าพอพี่คนนี้และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โกะมาขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าอันนี้เล่าถึงโกมาขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ

ที่เขามาขอความช่วยเหลือก็เป็นเรื่องที่แอรินเล่าณตอนนั้นที่ที่มันเกิดขึ้น
ด้วยความที่ณตอนนั้นผมว่าด้วยนิสัยส่วนตัวเขาคือเป็นคนขี้เล่น
คนที่ไม่คิดอะไรเยอะ ทำนู่นทำนี่ไปโดยที่ไม่รู้หรอก ใช่
สิ่งที่ทำไปมันไปขัดหูขัดตาอย่างที่แพรวาบอกหรือเปล่าว่า
ปู่อือลือในความคิดของเราคือท่านก็ยังคงมีเอาจริงความโกรธ

ป่ะท่านยังมียังมีความเป็นกึ่งเป็นมนุษย์อยู่อะไรอย่างเงี้ย

ต้องโทรหาฝ่ายเทวสัมพันธ์ทุกคนเลยที่อยู่กรุงเทพอะโทรทั้งหมดโทรเล่าก่อนเลยว่าเกิดอะไร
คือจริงในทริปอะมีพี่คนนึงที่เป็นฝ่ายเทวสัมพันธ์มาที่เป็นคน คอยอาบน้ำมนต์ให้เวลาเราโดนของหรือว่าแบบไล่ผี
มีพี่คนนี้มาแต่พี่คนนี้เขาบอกว่าเขาช่วยไม่ได้นะ ถ้าไม่ขอความช่วยเหลือ แต่ถ้ารอกลับกรุงเทพอะบอกเลยว่าไม่ทันโกตาย ตายแน่
เพราะว่าแรงมากพี่บอกว่าแรงมาก พวกหนูก็เลยแบบเราต้องทำยังไงก็โทรไปหาพี่คนที่เนี่ยคนที่แก้กรรมเนี่ยโทรไป
เขาบอกว่าโหว่าแล้วว่าต้องเกิดเรื่อง หนูก็แบบโหไม่ใช่คนนั้นที่หนูคิดไว้ที่เขามีเจ้ากรรมตามติดอะมันพลิกโผไปเป็นพี่โก้ได้ยังไงก็ไม่รู้
ขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนอะตั้งใจกันมากที่อยากช่วย
พี่คนที่มีเซนส์ที่ เซนส์ด้านเทพกับท้าวเวสสุวรรณนะคะ
กำเดาไหลเลยอยากช่วยมาก แต่ฐานไม่พอ
กำเดาแตกโคกออกมาโอ้โห ทุกคนบอกว่าให้พี่เขาไปพัก
ในฐานะที่หนูช่วยอะไรไม่ได้แต่หนูมีเซนส์หนูแค่แบบเหมือนแบบ
พี่ต้องอยู่ช่วยเขานะพี่ต้องอยู่ช่วยเขานะพี่ต้องอยู่
พี่ไอรินกลับห้องกัน ห นูช่วยไม่ได้ไง เพราะหนูช่วยไม่ได้ อะไรวะไม่อยู่เหรออ๋อ
หนูรู้ว่าหนูช่วยไม่ได้หนูกับพี่ไอลินก็กลับไปหนูบอกพี่ไอลินว่า
หนูต้องโทรไปบอกพี่คนนั้นว่าให้ซื้อเทียนซื้อน้ำมาแบบซื้อน้ำลิตรมาเลย
เพราะพี่โกะต้องอาบน้ำมนต์ ซื้อเทียนซื้อน้ำที่เป็นลิตร
ซื้อทูบมาซื้อทุกอย่างสำหรับทำพิธีอาบน้ำมนต์
ซึ่งพี่คนนี้ที่เป็นเทวสัมพันธ์ที่ล้างผีล้างอาบน้ำมนต์
แล้วก็ไล่ผีเนี่ยต้องเป็นคนทำให้ ซึ่งพี่โกะขึ้นมา
ตอนจังหวะที่พี่โกขึ้นมา รอบแรกทุกคนคือทุกคนต้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คอยส่งสัตว์คอยพิมพ์ในไลน์บอกว่าโกะกำลังขึ้นมาแล้ว
ที่ทริปนั้นมีพี่ไอลินมีหนูแล้วก็มีนักแสดงอีกประมาณสองสามคน

กินขนมไหม แข็งเลยแข็งเลย

เพราะเขาใส่ชุดไก่จริงๆค่ะใส่ถุงเท้าถุงเท้าขาไก่อะ

คือทุกคนเหมือนเล่นละครไม่เป็นแล้วหนูแบบ หนู

ออกไปหาพี่คนนั้นตรงระเบียงไหม

เผื่อพี่อยากไปด้วยนะไปไหม

ใช่เพราะว่าเหมือนพี่คนเนี้ยเขาแบบ

ถ้าพี่โก้ดูดเข้าไปพี่โก้จะสามารถ

ก็เลยทุกคนต้องแบบทำไงก็ได้ให้พี่โกออกไปสูบบุหรี่

ไม่เนียนสุดแต่พี่โก๊ก็ยอมออกไปโดยดี

ที่เป็นเทวสัมพันธ์ล้างอาบน้ำมนต์ล้างผีนู่น

พี่หนูขอรู้หนูอยากรู้ว่าทำไมแบบ

คือหนูสงสัยว่าเรามาไหว้พญานาค
พ่อปู่พญานาคแล้วทำไมพี่โกะถึงโดนผีเข้าได้
เขาบอกว่า ไม่ อาจจะไม่ใช่ผีอาจจะเป็นพญานาค
คือพญานาคเขาก็เหมือนแบบเหมือนมนุษย์ที่มีหลายมีหลายชนชั้นอะไรเงี้ย
พี่กุ๊กอาจจะโดนชั้นที่แบบชั้นที่แบบเป็นมนุษย์

คือเหมือนอะพญานาคมีสี่สายใช่ไหมคะสี่สีก็เทียบ
ถ้าเทียบก็คือเป็นกษัตริย์ กษัตริย์แต่ละภาค

เราจะขออำนาจบารมีของพญาศรีสัตตนคราช
ก็คือพี่เขาอะขออำนาจของพญาศรีสัตนคราชมาช่วยพี่โกะ
เพราะว่าเหมือนพี่โกโดนแบบมนุษย์ของประเทศนู้นทำร้าย
หนูก็เลยบอกว่าอ๋อหนูก็เหมือนแบบต้องมารู้ประวัติ

เอาจริงแพรวาไม่น่าถามนะว่าทำไมถึงต้องโดน

ทำไมทำไมถึงคือหนูหนูไม่รู้ว่าแบบจริง ๆ แล้วแบบเขาก็คือมีแบบ
อะพอมีมีกษัตริย์แล้วก็ มีทหารแล้วก็มีคือหนูไม่รู้ไง อ่า
หนูไม่รู้ว่าอ๋อเขาก็เป็นประเทศของเขามีแบบ
หนูไม่รู้หนูเข้าใจว่าคือมีองค์เดียว

ทำยังไงก็ได้ให้โกเอาน้ำมนต์ที่เรา

เขาหากันยี่สิบกว่าคนหาโก้คนเดียว

ทุกคนก็ไปตามหาตามหาตามหาไปเดินเล่นไหนไม่รู้

มันเหมือนมันเป็นกำแพงขึ้นมาสูงใช่ไหมคะเราไม่สามารถเทลงได้ทันที
ไม่มีที่เททุกคนแบบเอาแล้วถ้ามันไม่ได้เทนะมันชิบหายแน่
ทุกคนก็พยายามหาหาสรุปอ๋อไปเจอร่องน้ำที่ไหลลงแม่น้ำโขงโดยตรง อืม
บอกให้โกะไปเทเป็นแบบคือมันเหมือนเป็นกุศโลบายทุกคนบอกว่า
แต่จริงทุกคนเนี่ยอยากให้เทเพื่อขอขมา
แล้วเขาก็เท เขาก็เทโดยที่เขาไม่รู้ตัว
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยคลี่คลายดีขึ้น
คือเวลาไปไหนก็จะไม่เล่นอะไรอย่างนี้อีกแล้ว

ถามก่อนจะถามเขาก่อนว่า อันนี้เล่นได้ไหม

น่าถาม ใช่ถามก่อน

แต่ก็คือใจก็อยากจะเล่นอยู่แต่ต้องถามก่อนเล่นได้ไหม
แต่อยากเล่นไงอยากเล่น ใช่แล้วก็จะมีแบบที่แบบไม่ได้ตั้งใจแซว อืม
แบบเหมือน ล่าสุดไปไหว้ พระแม่ธรณีเหรอไม่ใช่พระแม่อุมา
เธอไปไหว้พระแม่อุมาแล้วเขาถ่ายลงสตอรี่ว่าไปไหว้พระแม่อุมา
แล้วเขาไม่รู้ว่าคือพระแม่อุมาเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นปางที่เขาไม่คุ้นเคย
เหมือนที่วัดแขกเขาถ่ายเขาลงว่าอุ๊ยพระแม่ธรณีเปลี่ยนทรงผมแล้ว
แล้วหนูก็เลยพิมพ์ไปว่าอันนี้ไม่ใช่พระแม่ธรณีอันนี้พระแม่อุมา
นี่บอกว่าอ้าวเหรอ พอดีไม่ทราบ พอดีไม่ทราบ
ใช่หนูแบบไม่เป็นไรหรอกเขาไม่โกรธ หรอกว่า เขาแบบปวดหัว
คือไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจไงแต่ถ้าตั้งใจเขาอาจจะโกรธ
ไม่ตั้งใจเล่น ใช่แต่เขาก็เรียนรู้
ก็เป็นผู้เป็นคนขึ้นเดี๋ยวนี้คุณพี่โกเขาแบบ
ไปวัดพับดอกบัวไปถวายเองหนูก็แบบเออดีใจที่มันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่
ก็เหมือนทุกคนมันต้องผ่านบทเรียนค่ะเหมือนหนูผ่านบทเรียนเงี้ย
มูทำให้คนดูเรียบร้อยขึ้น
หนูว่าเป็น มีสมาธิมากขึ้น
หนูว่า เออหนูไม่รู้อะแต่สำหรับหนูนะถ้าเทียบ
ถ้าเทียบกับตัวหนูหนูอาจจะแบบบอกคนอื่นมากไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่กล้าพูดเต็มร้อยว่าเฮ้ยฉันสวดมนต์แล้วฉันดีขึ้น
ฉันเข้าวัดแล้วฉันดีขึ้นฉันนั่งสมาธิแล้วชีวิตฉันดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
หนูไม่กล้าพูดแต่หนูขอเทียบกับชีวิตของอย่างพี่โกะอย่างเงี้ย ครับ
ก่อนหน้านี้หนูรู้สึกว่าชีวิตเขาค่อนข้างพัง
แล้วพอเขาเริ่มมาแบบปรับตัวเองมาแบบกลับมาสวดมนต์เข้าวัด
หนูรู้สึกว่าเขาดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น อืม
อย่างนี้ดี กว่า ทำให้มีมีมีสมาธิมากขึ้นแหละนิ่งมาก ขึ้น ใช่ ใช
แล้วก็อาจจะลดเรื่องของ คำพูดที่อาจจะแซวสิ่งเหล่านี้
เหมือนเป็นถ้าจะพูดเป็นภาษาลบหลู่สิ่งเหล่านี้น้อยลง
ใช่แต่ว่าเจตนาเขาไม่ได้ลบหลู่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาชอบแซวอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่า
ทำได้บางครั้ง แต่ว่าไม่ได้ตลอดไม่ได้กับทุกองค์ อ่า

สนุกจังเลยอะคุยกับเขาก็คืออย่างที่บอกคือบุคลิกเขาอะ
ไม่น่ามานั่งคุยเรื่องอย่างนี้ด้วยซ้ำนะ
ตอนแรกตอนแรกหนูมาหนูแบบแย่แล้วไม่มีเรื่องผีไปเล่าเลย
พออ๋อมันก็มันก็ผีอยู่นี่หว่า
มันก็สนุกไปอีกแบบนึงในอีกมุมมองหนึ่งของ
อย่างที่บอกคือบุคลิกเขาเป็นคนแบบเปรี้ยวซ่า
แล้วเขามานั่งคุยกับเราเรื่องแบบหัวสายมูลึกเลย
ทุกวันนี้ก็มูผมว่าการมูอะมันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งผิดเลยฮะ

มูแล้วเรารู้สึกว่าเราดีมูไปเถอะ
พี่ก็ไปมาอินดงอินเดียไปมงไปมูพระพิคเนตไปอย่างเงี้ย ไปอินเดีย
ไปพุทธคยา ไปพาราณสี
รู้สึกว่าไปแล้วเราก็ได้ความสบายใจ
เพราะว่าเราก็นับถือพระพิคเนตอะไรอย่างนี้ครับ

อย่างน้อยก็พวกนี้ทำไปเถอะ
มันเป็นความเชื่อที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนทำไปเถอะ
ใช่แต่หนูแต่หนูอะคือ
คือหนูรู้สึกว่าเวลาเราเราไหว้
ไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ไหนก็ตามหรือว่า

ถ้าเราไหว้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์จะดี

ถ้าเราอยากขออะไรเขาให้ขอด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่อยาก
เราอย่าไปหวังว่าเขาจะให้ด้วย อ่า
ต้องอย่าไปหวังผลตอบแทนร้อยเปอร์เซ็นต์

ยกเว้นถ้าเกิดสมมติยกเว้นแบบขอหลวงพ่อทันใจ
ขอหวยโอเคอันนี้หวังได้
เพราะมันชัดเจนว่า เราเราให้ condition เขาชัดเจนอะไรเงี้ย เออ อืม
ถ้าเราได้นะก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เป็นเหมือนกับอะสิ่งที่จะมา

แลกเปลี่ยนแต่หนูรู้สึกว่าการที่แบบสมมติเราไปขอแบบ
ไปขออย่างเงี้ยขอนู้นนี้นั้น

แบบอันนี้อยากขออยากสมมติแบบอยากได้งานชิ้นนี้มากหนูจะขอ

ใช่ว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะท่าน
อายุครบเท่าไหร่ไม่รู้แต่หนูแบบขอให้ท่านมีความสุข

หนูขอพรเขาให้เขาอะไรอย่างนี้

อาจจะมีสักกี่คนที่จะไปอวยพร พิฆเนศ
รู้สึกว่าเอาก็เป็นแบบคนสมัยใหม่

สุขสันต์วันเกิดนะคะท่านขอให้ขอให้
ท่านแม่แบบว่ามีพลังอันยิ่งใหญ่แล้วมาช่วยหนูได้

มันอยู่ที่จิตใจข้างในของเรา
เราไม่ได้มีปรารถนาอะไรเป็นอย่างอื่นเลย
คือเราตั้งใจที่จะมาอวยพรท่านจริง
แต่ว่าคำพูดมันอาจจะคนละอย่างกันกับที่เราคุ้นเคยว่า
เฮ้ยการที่จะไปอะไรอย่างนี้เราต้องมีคำศัพท์
ผมว่าบางทีเราเอาแบบเข้าใจของเราเองก็ได้
ใช่ค่ะใช่ออกแบบเขาหนูเอาแบบที่หนูเข้าใจ

พูดไม่เป็นใช่หนูก็เลยพูดให้เหมือนมนุษย์ที่สุดว่า
เพราะเราก็เป็นมนุษย์ไงเราก็ขอเขาแบบในฐานะเราเป็นมนุษย์นี่แหละ
โอ้จริงแล้วมีอีกหลายเรื่องอยากจะคุยกับเขานะ
ทั้งเรื่องในที่เขาไปทำงงทำงาน

แต่วันนี้ผมว่าน่าจะได้รับความความสนุก
จากจากการเล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านอะไรมาก็ไม่รู้
จริงอะไรก็ไม่รู้ค่ะหนูว่าเป็นปีเป็นหลายปี

โอ้ชีวิตมันพลิกผันเหมือนกันนะ
จากคนไม่สวดมนต์ไหว้พระหนูสวดมนต์ไหว้พระ
มันมีเหตุไงมันมีเหตุที่เราจะต้องทำแบบเนี้ย
มันมีเหตุที่เราจะต้องเป็นอย่างนี้
เพื่อให้ไปถึงจุดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อย่างที่แพรวาเป็นทุกวันนี้
กลายเป็นคนมูกลายเป็นคนที่เดินทางในการไปไหว้ศรัทธาใดก็แล้วแต่
และมันก็มีสิ่งดีกลับมาหาตัวเราเอง
และนี่คือเรื่องราวของแพรวา
ก่อนจากกันไปฝากหน่อยฝากหน่อยชาวสถานีผีดุตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้มีหนัง on อยู่ค่ะ หนังเกี่ยวกับสายมู
กองนี้หนูก็เจอเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าครั้งหน้า
ในกองเหรอ ลีเจอป่ะ ยังไม่ค่อยเจอผี เออ ลีฐานัทนะอ๋อเล่นเรื่องนี้ สมพรปาก ใช่ ลีไม่เจอ หนูว่าเจอเพราะหนูไปทุกคิวไง ใช่เล่นด้วยกันพี่
รีไม่เจอหนูว่าเจอเพราะหนูไปทุกคิวไงเสมงว่าไม่ว่าจะเผียบ
แล้วก็ฟังได้ทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็มีอะไรอีกมีรายการแพรพัฒนัดจอยค่ะ ใช่ มีทางหนูมีเวลาแพรพัฒนัดในในรายการแพรพัฒนัดจอยหนูมีแพรพัฒนัดมูด้วยนะแบบพาไปไหว้พระ แบบเป็น ครับผม มีเวลาพักผ่อนบ้างไหม อ่า
ทริคการไหว้พระ มีไหว้พระขอขอแฟนด้วยเพราะหนูเคยขอแฟนได้แต่ว่าตอนนี้หนูเลิกกันแล้วไม่เป็นไร ฮะ condition ไม่พอ ไม่แต่ว่ามีคนบอกหนูเยอะว่าคนที่ไปขอแฟนจากพระแม่ลักษมีอะ เออไม่พอไม่พอไม่ เป็นไร อืม

ไม่ขอขอความขอพรความรักกับเทพแล้ว

ขอเทพให้เป็นเรื่องยากๆก็พอเรื่องแบบเรื่องงานเงี้ยถ้าทำได้หนูจะแบบหนูจะให้นี่เลยหนูจะกินมังไปเลยเดือนนึงอะไรเงี้ยหนู ผมว่าเทพท่านคงอาจจะไปบังคับจิตใจใครไม่ได้ การที่จะทำให้ใครมา ใช่

เราเองดีกว่า อุ้ยจริงหนูเคยโดนประโยคนี้พี่ที่เขาเป็นเทพสัมพันธ์นะคะ เขาองค์ลงเป็นพระพิฆเน
เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก
ทำการเข้าใจได้ อืม

กว่าจะปะติดปะต่อคำได้มันนานมาก

หนูเลยรู้สึกว่าถูกต้องแล้วเรื่องนี้

ต้องแล้วมันจะเป็นความรักที่ยืนยาว
อ่าและนี่คือแพรวานิชพัฒน์ครับที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราขอบคุณมาก

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาท
อยากจะมาแชร์มาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
และเหมือนเดิมครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่ม
เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังเรื่องหลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลเหมือนเดิม
และสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร

พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก

เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ

ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสาธุ เฮงรวยๆครับผม สาธุสาธุฝันดีผีไม่หลอกขอไม่ผีหลอกค่ะ รับ
ชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการ

เพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ